ท่านผู้ชมครับเรื่องของคดีน้องชมพู่นะครับ
วันนี้หกสิบวันนะฮะหกสิบวันแห่งการหายตัวไปนะฮะ
รวมทั้งการเสียชีวิตของน้องชมพู่ด้วยนะครับ
ถ้าจะพูดถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในขณะนี้
ก็น่าจะเป็นเรื่องของครอบครัวน้องชมพู่

ก็ได้ออกมาพูดถึงกรณีที่
คุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่เนี่ยกลับจากกรุงเทพมาที่บ้านกอกอีกครั้งหนึ่งแล้ว
ทีแรกลุงพลบอกโอ้โหเมื่อวานนี้บอกผมอยากจะเจอนะ

ทำลงไทม์ไลน์ช่วงเวลาสิบเอ็ดพฤษภาคมผมอยู่แบบไหนอะไรยังไง
สุดท้ายคุณแม่น้องชมพู่วันนี้ยังไม่ขอเจอนะฮะยังไม่ขอเจอนะครับ
ซึ่งลุงพลบอกว่าก็ต้องยอมรับการตัดสินใจ
ว่าเคารพสิทธิ์ของคุณแม่น้องชมพู่นะที่ยังไม่อยากเจอกันนะครับ
หากยังไม่อยากเจอกันก็ไม่เป็นไรนะแต่ก็พร้อมนะพร้อมจะเจอตลอด
ส่วนที่แม่สงสัยว่าทำไมลุงเนี่ยถึงรักน้องชมพู่มากเกินไป
ลุงพลยืนยันว่าไม่เคยคิดไม่ดีกับน้องชมพู่นะครับ
และที่สำคัญก็คือไม่มีทางอย่างเด็ดขาด
ที่เขาจะทำอะไรให้ป้าแตนเนี่ยต้องเสียใจ
ก็ถ้าในเมื่อพ่อแม่เขาไม่มีความยินดีที่จะพบผม
ผมก็ต้องเคารพสิทธิ์เขาครับ
ก็ไม่อยากจะสงสัยครับ
เพราะว่าเราเป็นญาติญาติกันเราไม่อยากสงสัยใครหรอก
มันไม่มีใครหรอกญาติใครก็จะมาสงสัยกัน
รักกันอยู่ดีกลายเป็นผู้ต้องสงสัยมัน

ผมเชื่อว่าคนที่คิดได้แบบนี้นะ
มันมีน้อยมาก สำหรับผมนะ
น้อยมากที่คิดแบบเรื่องแบบนี้นะ
พี่เด็กตัวแค่นี้อายุแค่สามขวบ
แฟนผมป้าแตนทั้งสวย ทั้งหุ่นดี
พระท่านบวชท่านยังไม่มียังไม่จำเป็นต้องมีอะไรเลย
ท่านก็ยังอยู่ได้นับภาษาอะไรผม
ส่วนวันนี้นะครับลุงพลไปที่เกาะคำชโนธ
อุดรธานีนะครับก็ไกลบ้านหน่อยนะท่านผู้ชม
วันนี้ ก็คงจะไปไหว้พระทำบุญ
โอ้โหเคยไปหาพระมาเมื่อคืนวันก่อนพระบอกชะตาไม่ค่อยดี
ใช่ชะตาเกือบขาดเหลืออยู่เส้นเดียว

ก็เลยไปเกาะคำชโนธวันนี้นะครับ
ไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นั่นนะไปทำบงทำบุญนะครับ
ส่วนคุณแม่คุณพ่อน้องชมพู่วันนี้ก็มีความเคลื่อนไหวเหมือนกันนะ
ใช่ค่ะคือวันนี้คุณพ่อคุณแม่ของน้องชมพู่น้ำตาไหลเลยนะ
ใช่เพราะคนไปให้กำลังใจ
คนไปให้กำลังใจกันเยอะมากพ่อแม่ถึงขั้นน้ำตาไหลเลยอะ
เพราะว่านี่เห็นไหมโอ้โหพ่อร้องไห้อย่างนี้

แต่มันไม่มีใครเกลียดเท่าเลย ตูเห็นเพื่อตูก็บอกตูเห็นเพื่อ
ตอนนี้พ่อโดนหนักครับขอวอนอย่าทำอย่างนั้นอีกเลยครับ
ต้องดูให้แน่ชัด ครับ ลูกพ่อก็เสียแล้วครับ
ขอบคุณค่ะ
คือในขณะที่แม่ไม่เหลือใคร พวกเขาเป็นใครก็ไม่รู้
ที่ยังมาให้กำลังใจแม่อยู่นะ อืม
คือคนไปให้กำลังใจพ่อกับแม่ของน้องชมพู่ที่บ้าน
คือตอนนี้พ่อก็บอกพ่อก็โดนหนัก แม่ก็โดนหนัก
คือใช้คำว่าทัวร์ลงเลยในโลกโซเชียล
นี่ค่ะคนก็ไปให้กำลังใจคือชาวบ้านที่ไปให้กำลังใจบอกว่า
คือตอนนี้คือยังไม่รู้หรอกว่าใครเป็นคนร้าย
ส่วนคนจะเลือกเข้าข้างใครก็แล้วแต่ไง
เพราะว่าเป็นการเลือกตามความรู้สึกจากการนำเสนอข่าวเอ่ยอะไรเอ่ยเนี่ยค่ะ
เขาก็ไปให้กำลังใจในแง่ที่ว่าพ่อกับแม่คือผู้ที่สูญเสียไง
สูญเสียลูกสาวสูญเสียน้องชมพู่ไป ครับ
ก็เดี๋ยวหลังสองทุ่มมาว่ากัน
ค่ะเพราะวันนี้เนี่ยเราก็ได้คำตอบจากพ่อกับแม่น้องชมพู่อยู่สองเรื่อง
ที่คนกำลังคุยกำลังพูดถึงกันเยอะนะ
หนึ่งก็คือตกลงแล้วเนี่ยแม่ไปสั่งให้น้องสดิ้งพี่สาวน้องชมพู่เนี่ย
ไปบอกคนอื่นว่าหลับอยู่วันที่น้องสดิ้งหายตัวไปเนี่ยจริงไหม
ค่ะหรือประเด็นที่บอกว่าน้องชมพู่สนไปเล่นหนูที่เขาเพาะขาย
หนูที่เป็นพ่อพันธุแม่พันธุ์ตายแล้วโดนตี
คู่ละหมื่นเนี่ยตัวเป็นหมื่นเนี่ย อันนี้จริงหรือเปล่า
คดีหกสิบวันต้องรอฟังนะครับ
ผู้ชมครับหกสิบวันคดีน้องชมพู่นะครับเด็กหญิงวัยสามขวบที่บ้านกกอกที่มุกดาหาร
หายตัวไปจากบ้านสิบเอ็ดพฤษภาคมเสียชีวิตบนภูเหล็กไฟภูเขาหลังบ้าน
สิบสี่พฤษภาคม วันนี้แม่น้องชมพู่พูดเคลียร์ไว้ สองสาม ประเด็น
เกี่ยวเรื่องกับเกี่ยวข้องกับเรื่องของน้องชมพู่นะส่วนลุงพลลุงเขยน้องชมพู่ที่แม่น้องชมพู่เนี่ย
ก็พุ่งความสงสัยไปโดยเฉพาะช่วงเวลาสิบเอ็ดพฤษภาคมที่น้องชมพู่หายตัวไปเนี่ย
วันนี้ก็พูดไว้หลายเรื่องเหมือนกันค่ะนะล่าสุดเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมาลุงพลนะครับ
นายชัยพลวิพาลุงเขยน้องชมพู่แล้วก็ครอบครัวด้วยป้าแตนเนี่ยนะฮะ
ภรรยาลุงพลเนี่ยนี่ครับทุกผู้ชมครับ
ไปที่เกาะคำชโนธวังนาคินที่จังหวัดอุดรธานี นี่ฮะ
ไปทำบุญไหว้พระขอพรกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นี่นะครับ เกาะคำชะโนด
ดินแดนวังพญานาคนะดินแดนพญานาคาราช
ซึ่งมีพ่อปู่ศรีสุโธแล้วก็แม่ย่าศรีปฐุมมาอยู่ที่บ้านโนนเมืองหมู่สิบเอ็ด
ตำบลบ้านม่วงอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานี คนที่ ดูข่าวคราว
คดีน้องชมพู่จำได้ก็เนี่ยฮะมาทักทายกันอยู่พอสมควร
โอ้โหเดี๋ยวนี้คนรู้จักหมดแล้วค่ะลุงพลเนี่ย นี่นะลุงพลนี่นะ
อ่ามากับป้าแตนนะครับก็มาถึงช่วงเย็นเย็นแล้ว
เป็นผู้ที่เดินทางมาแทบจะเป็นชุดสุดท้ายแล้วที่ได้เข้ากราบไหว้พ่อปู่แม่ย่านะฮะ
เพราะว่าเดี๋ยวนี้เขาก็มีการจัดระเบียบคนที่จะเข้าไปด้วย
อ่าเกี่ยวเรื่องโควิดสิบเก้านะครับ นี่ฮะลุงพลป้าแตนนะครับ
อ่าหลายคนก็มาขอถ่ายภาพด้วยมาให้กำลังใจด้วยนะครับ
ลุงพลป้าแตนก็ได้ซื้อใบสีไปไหว้พ่อปู่แม่ย่า
ยกบายสีกล่าวคำถวายนะนี่ฮะเดินเข้าไปในเกาะคำชโนธ
นี่ฮะไหว้อยู่ที่จุดหน้าศาลพ่อปู่แม่ย่า
ครับตั้งจิตอธิษฐาน ท่านชื่ออะไรนามสกุลบ้านเลขที่นะครับหมู่ที่อำเภอจังหวัดนะครับ มาขอพรจาก
ปู่กับย่าอยากให้ท่านช่วยอะไรนะครับ เรื่องปัญหาของครอบครัวถ้ามีปัญหาอะไรก็ขอท่านเลยเด้อ ปู่ย่าท่านช่วยตลอดนะครับ คนที่ถูกนะครับช่วยตลอดพี่น้อง
นี่ครับลุงพลนะครับลุงพลเนี่ย
ไหว้ ข้างหน้าเสร็จนะครับก็ไปบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นี่ฮะ
ยกมืออธิษฐานที่บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ด้วยตรงนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นี่เป็นบ่อน้ำที่ เล่าสืบต่อกันมาว่าเกิดจากน้ำที่ผุดออกมาจากใต้ดินนะครับ
บนเกาะคำชโนธก็เลยเชื่อว่านี่เป็นเส้นทางของพญานาคเป็นดินแดนศักดิ์สิทธิ์นี่ฮะ
เชื่อว่าหลายท่านก็รู้จักกันดีอยู่แล้วลุงพลกับป้าแตนนะฮะ
แตนนี่เป็นพี่สาวของคุณแม่น้องชมพู่เป็นป้าน้องชมพู่นะครับ
ออกจากเกาะคำชโนธลุงพลกับป้าแตนก็เหมือนกับหลายท่านที่เดินทางมาที่นี่นะครับ
ก็ต้องแวะซื้อลอตเตอรี่ซะหน่อยหนึ่งนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับความเชื่อของแต่ละท่านนะนะ
หลายท่านที่มาก็ถูกลอตเตอรี่ก็เยอะแยะแต่ไม่ถูกก็เยอะกว่า
เพราะว่ารางวัลมันน้อยกว่าคนซื้อใช่ไหมแต่ลุงพลก็เมื่อสองคืนก่อน
ไปไหว้พระรูปหนึ่งแล้วพระท่านก็ดูดวงให้ทักมาว่าช่วงนี้ชะตาไม่ค่อยดี
ชะตาเกือบจะขาดเหลืออีกเส้นหนึ่ง ใช่เมื่อคืนถึงขั้นขับรถเป็นร้อยกิโลนะ ครับ
ไปที่ร้อยเอ็ดตั้งใจจะไปทำพิธีสะดอกเคราะห
แต่เมื่อคืนบอกได้ปล่อยเต่าไปสองตัวแล้วนะคะ ก็สะดอกเคราะห์ไปก่อน
สะดอกเคราะห์ไปก่อนเล็กน้อยอืมส่วนนี้ลุงพลเขาซื้อเลขของเขา
อาจจะเป็นตัวลงตัวเลขวันเกิดอะไรเลขที่บ้านอะไรก็ว่ากันไปนะครับ
ลุงพลกับป้าแตนเนี่ยบอกว่ามาไหว้พ่อปู่แม่ย่าที่เกาะคำชโนธวันนี้เพื่อมาขอพร
ให้มีแต่เรื่องดีเข้ามาสู่ครอบครัว
แล้วก็ขอให้คดีของน้องชมพู่เนี่ยจบลงโดยเร็ว

ก็ให้พรครอบครัวเจ้าของครับ

มาจากเทือแล้วมาเลย

ส่วนคดีเด้อลูก คดีนี่
ก็ต้องขึ้นอยู่กับเจ้าหน้าที่ไปแล้วครับตอนนี้
อย่างแล้วครับ แต่เขาไม่ยอมเปิดเผยขนาดนี้ อืม เชื่อว่าเป็นคนในหมู่บ้านเขา

เขานำว่าเขาสงสัย

คือลุงพลเนี่ยนะคะคุณผู้ชมบอกกับทีมข่าวของเราเลยว่าตั้งใจจะบวชให้น้องชมพู่นะ
เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้น้องวางแผนเอาไว้ว่าจะบวชหนึ่งพันศาด้วยซ้ำครับ
เชื่อว่าน้องชมพู่เองก็คงอยากให้ลุงบวชให้แต่ก็ต้องเคลียร์ข้อคอรหาในคดีน้องชมพู่ก่อน
ก็ตอนนี้แม่น้องชมพู่พุ่งเป้าไปที่ลุงพลว่าสงสัยลุงพล
ลุงพลบอกต้องเคลียร์ประเด็นนี้ก่อนไม่งั้นกลัวว่าที่วัดจะไม่กล้ารับไม่กล้าให้บวชไง
เหมือนกับบวชหนีคดีหรือเปล่าอะไรหรือเปล่าให้เรื่องคดีมันจบก่อนเดี๋ยวบวชให้น้อง ครับ
ผมเคยพูดไปแล้วเรื่องที่จะบวชให้น้อง ก็ยังตั้งใจอยู่ครับ
ก็ต้องเคลียร์ปัญหาที่มัน ยุ่งเหยิงอยู่ตอนนี้ให้มันเคลียร์ก่อน
ถ้าผมหมดเป็นหมด ข้อคอรหาทุกอย่างที่พ่อแม่เขาสงสัยถ้าผมเคลียร์แล้วผมก็ต้องหาจังหวะ
ไม่ครับแม่ยังไม่เคยบวชให้เลย
ก็ คือพูดไงอะคือ สิ่งที่ผมไปเห็น มันก็ยังติดตาผมทุกเช้าทุกวันเนี่ย
ผมเชื่อว่าน้องคงจะอยากให้ลุงทำให้
คือก่อนหน้านี้ลุงพลก็โกนผมโกนคิ้วเนี่ยค่ะตอนที่โกนวันแรก
ลุงพลบอกว่าเป็นความเชื่อว่าเอาสิ่งไม่ดีออกไป
แล้วก็จะมีสิ่งใหม่เกิดขึ้นมาใหม่เหมือนผมงอกใหม่ก็เป็นเรื่องราวดีเกิดขึ้นใหม่
ลุงพลบอกว่าก็ทำแบบนี้ปีละครั้งนะคะเพื่อไล่สิ่งไม่ดี
ลุงพลยอมรับว่าปัญหาที่เกิดขึ้น ทำให้คิดอยากจะบวช
แต่ว่ากลัวว่าวัดเขาอาจจะไม่รับ ครับ เหมือนกับหนีคดีอะไรหรือเปล่า
แต่ลุงพลบอกว่ายืนยันนะย้ำกับทีมข่าวของเรายืนยันเลยว่าถ้าเคลียร์เรื่องคดีจบบวชทันทีเลย
คือตอนนั้นที่โกนผมโกนคิ้วเนี่ยหลังจากวันที่ตำรวจไปค้นบ้าน
วันที่ตำรวจอยู่ดีก็ไปค้นบ้าน
เช้าวันรุ่งขึ้นเนี่ยฮะติไปเจอก็อ้าวลุงบอกโกนผมโกนคิ้วแล้ว
ซึ่งปกติก็จะโกนประจำทุกปีโกนทุกปี
เพื่อให้สิ่งดีเข้ามานะฮะ
ความจริงวันนี้เรามีภาพอีกภาพหนึ่งเดี๋ยวท่านรอแป๊บนึงอยู่กับเรานะ
โอ้โหสังคมออนไลน์เขาแชร์ภาพลุงพลตอนหนุ่มกัน

ความจริงตอนนี้ก็ยังหนุ่มนะอายุก็เพิ่งสี่สิบต้นเองใช่ไหม
ใช่เกิดปีหนึ่งเก้าแล้วมั้งสองห้าหนึ่งเก้า

แล้วก็เรื่องของลุงพลเนี่ยเดี๋ยวท่านตามต่อนะครับ
เพราะว่าก็ยังมีเรื่องให้พูดคุยกันอยู่นะฮะ
เกี่ยวกับเรื่องราวต่างที่เกิดขึ้นนะครับ
รวมทั้งกับกรณีของคุณแม่น้องชมพู่ด้วยนะฮะ
ทีนี้ในส่วนของคุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่เนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ
วันนี้ก็ต้องบอกว่ามันก็มีกรณีอยู่
มีกรณีอยู่นะครับโดยเฉพาะข่าวสารที่ออกมากันเมื่อวานนี้นะครับ
หรือว่าการพูดถึงในโลกออนไลน์ก็แล้วแต่
คือเมื่อวานเนี่ยมีข่าวว่ามีน้องไม่รู้ว่าคนไหนนะ
หนึ่งในแก๊งต้นจำปานะต้นจำปาที่อยู่แถวบ้านน้องชมพู่เนี่ยนะครับ
เป็นเพื่อนกับน้องสดิ้งพี่สาวน้องชมพู่ พูดให้ข้อมูล
หรือว่าจะให้สัมภาษณ์อะไรก็แล้วแต่เนี่ยบอกว่าเนี่ยสดิ้งเขามาบอกว่า
แม่เนี่ยเป็นคนสั่งให้พูดว่าวันที่น้องชมพู่หายตัวไปเนี่ย
ถ้าใครถามให้บอกว่าหลับ แต่ความจริงแล้วเนี่ยไม่ได้หลับ
กำลังเล่นโทรศัพท์มือถือดู แอปพลิเคชันอะไรต่างอยู่เนี่ยนะฮะ
ตกลงแล้วเนี่ยคนก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะแล้วปิดบังข้อมูลทำไม
ทำไมต้องปิดบังข้อมูลถ้าไม่หลับก็บอกไม่หลับมันเกิดอะไรขึ้นอะไรยังไงหรือเปล่า
มีเรื่องราวอะไรเกี่ยวกับน้องชมพู่ที่เกิดขึ้นระหว่างพ่อแม่ลูกพี่สาวอะไรยังไงหรือเปล่านะครับ
วันนี้นะครับทุกผู้ชมครับหกสิบวันคดีน้องชมพู่นะมันมีประเด็นนี้ขึ้นมานะครับ
ตัวไปว่านอนหลับอยู่เลยไม่เห็นตอนน้องตอนน้องหายแต่ความจริงแล้วน้องสดิ้งไม่ได้นอนหลับ
วันนี้แม่น้องชมพู่นะครับนางสาวิตรีวงศรีชาเปิดใจกับไทยรัฐทีวี
บอกว่าทุกคนมีสิทธิ์จะคิดว่าครอบครัวของเธอเนี่ยเป็นผู้ต้องสงสัยได้
แต่ก็อยากให้เห็นใจเธอบ้างในฐานะที่เป็นแม่ที่เป็นผู้สูญเสีย
ตอนนี้นอกจากลูกจะตายแล้วยังต้องถูกตราหน้าจากสังคมอีก
ส่วนประเด็นที่ว่าแม่ไปสั่งให้น้องสดิ้งลูกสาวคนโตโกหก ว่าหลับอยู่
ไม่เห็นตอนที่น้องหายตัว เรื่องนี้คุณแม่น้องชมพู่อธิบายไว้อย่างนี้นะฮะ
คือความจริงแล้วถ้าจะฟังว่าเป็นเหตุเป็นผลหรือไม่อย่างไรเนี่ย
ท่านลองลองฟังดูก่อนก็แล้วกัน คุณแม่น้องชมพู่บอกว่า
เรื่องนี้เนี่ยเรื่องที่สดิ้งไม่ได้หลับเนี่ย แม่เนี่ยรู้ตั้งแต่วันแรกแล้ว
ตำรวจก็รู้ คือสดิ้งเนี่ยตอนแรกเลยเนี่ยด้วยความที่เป็นเด็กอายุสิบสาม
เป็นพี่สาวน้องนี่ก็ห่างกันตั้งสิบปีอายุสามขวบ
พ่อกับแม่จะสั่งจะกำชับตลอดเวลาพ่อแม่ไม่อยู่อยู่บ้านต้องดูน้องดีนะ
ทีนี้พอน้องหายตัวไปแล้วหาไม่เจอเนี่ย พ่อกับแม่ถามก็เลยโกหกตามภาษาเด็ก
กลัวจะถูกดุถูกว่าก็บอกว่าอ๋อหลับอยู่
แต่ทีนี้พอถามกันไปถามกันมาแล้วตรวจสอบข้อมูลการใช้โทรศัพท์มือถือของน้องสดิ้ง
ที่ตำรวจตรวจสอบเนี่ยพบว่ามันเป็นลักษณะของการใช้มือถือที่มันเป็นแอปพลิเคชันที่มันต้องมีปฏิกิริยาในการถามตอบพิมพ์อะไรพวกนี้
แสดงว่าไม่ได้หลับค่ะซึ่งตั้งแต่วันนั้นตำรวจก็รู้แม่ก็รู้
แต่ ตำรวจเองหรือว่าแม่เองเนี่ยก็มองว่าก็ถ้าอย่างนั้นเนี่ย ก็ให้มันเป็นข่าวว่า น้องสดิ้งหลับไปได้ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรก็ดีเหมือนกัน
เพราะอันนี้คุณแม่บอกนะครับว่ามันเป็นเรื่องความปลอดภัยของเด็ก ตำรวจก็บอกนะคือถ้าในช่วงเวลานั้นจนมาถึงวันนี้ก็แล้วแต่เนี่ย ค่ะ
คนร้ายยังจับไม่ได้เลยยังไม่รู้ว่าใคร นะจะแฝงตัวอยู่ในพื้นที่หรือเปล่าก็ไม่รู้หรือจะหนีไปไหนแล้วก็ได้
แล้วถ้าตั้งแต่วันนั้นคนร้ายรู้ว่าพยานหนึ่งเดียวที่อยู่ณตรงนั้นเนี่ยจะเห็นหรือไม่เห็นก็แล้วแต่
แต่เขาเขาไม่ได้หลับ ถ้ารู้ว่าเขาหลับจะดีกว่าไหม เผื่อที่น้องสดิ้งจะได้ปลอดภัย
แม่บอกว่ามันเป็นมุมแบบนี้ไม่ใช่ว่าแม่สั่งเพื่อให้ลูกสาวคนโตโกหก
เพราะว่ามันมีเงื่อนงำมีอะไรปิดซ่อนอะไรอยู่แบบนี้ทำไปทุกอย่างเนี่ยนะ
ถูกสังคมตำหนิต่อว่ามาตลอดไม่เป็นไรแม่บอกทนได้
ทำไปทุกอย่างก็เพราะความปลอดภัยของลูก
พอเกิดเรื่องได้สักพักไม่หลายวันนะตำรวจก็เอาสดิ้งไปสอบจนรู้ว่า
สดิ้งไม่ได้หลับนะแม่คือบอกให้เราบอกเรารู้ให้เรารู้ว่าสดิ้งไม่ได้หลับ
จากการที่แบบว่าเช็คโทรศัพท์ของสดิ้งที่มีการเล่นอะ
คือช่วงเวลานั้นมันช่วงกี่โมงมันสิ้นสุดกี่โมงนะครับ
โมงสี่สิบเก้าค่ะ แล้วตำรวจก็ได้สอบถามสดิ้งจนยอมรับว่าไม่ได้หลับจริง
แล้วทำไมแม่ถึงบอกว่าให้สดิ้งโกหกไปเลยล่ะครับ
ห่วงความปลอดภัยของลูกค่ะตำรวจยังจับคนร้ายไม่ได้แล้วเราก็ไม่รู้ว่าใครด้วย
ถ้าเกิดคนร้ายรู้ว่าถ้าออกสื่อไปแล้วสดิ้งไม่ได้หลับ
ถ้าคนร้ายรู้ล่ะ แต่แม่ย้ำว่าตำรวจรู้อยู่แล้วเหรอ
รู้แล้วรู้นานแล้วค่ะน่าจะหลังจากพบศพน้องไม่ถึงห้าวัน
มันเกิดจากความรักเกิดจากความห่วงใยแม่ที่มีต่อลูก
แม่เสียชมพู่แล้วแม่ต้องรักษาสดิ้งไว้ให้ดีที่สุด
ก็ประเด็นนี้ที่ถูกนำเสนอออกมาผ่านสื่อเนี่ยนะคะ ครับ
ว่ามีเด็กคนนึงในแก๊งจำปา ให้ข้อมูล ว่ารู้มาว่าน้องสดิ้งอะ ไม่ได้หลับจริง
ช่วงจังหวะที่น้องชมพู่หายตัวไป ทีมข่าวของเราก็ไปตามหานะคะ
คือเราก็รู้แหละว่าเด็กคนไหนเป็นคนพูดแต่ด้วยความที่เป็นเด็กนะคะใช่ครับ
สิทธิของเด็กเราไม่สามารถเปิดเผยข้อมูลได้
แต่เราก็ขออนุญาตไปคุยกับคุณแม่ของเด็กผู้หญิงคนหนึ่งครับ
คุณแม่บอกว่า ลูกสาว เล่าเรื่องนี้ให้แม่ฟัง เมื่อคืนที่ผ่านมา
ลูกสาวพูดว่า งานเข้าหนูอีกแล้วแม่
เรื่องที่พี่สดิ้งบอกกับตำรวจว่าหลับตอนที่น้องชมพู่หายไป
ที่จริงแล้วพี่สดิ้งไม่ได้หลับ
คือน้องเขาบอกว่าเขาพูดแค่นี้นะคะ
ประโยคแค่นี้ไม่ได้พูดว่าแม่น้องชมพู่บอกสดิ้งให้บอกตำรวจว่าหลับ
เพียงแต่น้องบอกไปว่าพี่สดิ้งไม่ได้หลับ
ตอนนั้นพี่สดิ้งไม่ได้หลับจริง
คือน้องเขายืนยันแค่ว่าพี่สดิ้งไม่ได้หลับ
แต่น้องเขาไม่ได้บอกว่าแม่บังคับให้โกหกหรือเปล่า
แม่บอกให้โกหกหรือเปล่าตรงนี้เขาบอกว่าไม่ได้มีประเด็นนี้ออกมา
บอกแค่ว่างานเข้าหนูอีกแล้วแม่ก็พูดอย่างนี้หนูจะได้เป็นข่าวแน่เลย
แม่ก็เลยถามว่าเรื่องอะไรแพร่ดำก็บอกว่าเรื่องพี่ดิ้งบอกกับตำรวจว่า ดิ้งหลับ
ก็ดิ้งมาเล่าให้ฟังจ้ะแต่แต่สดิ้งบอกไหมคะว่าคุณแม่เป็นคนให้บอกหรือใครเป็นคนให้บอก
ก็จะเก็บมาไว้นานนั่นแหละ ก็เห็นเขาแชทคุยกันเล่นกันอยู่ก็คงจะแบบ คุยกันอะไรในเฟซเขานั่นแหละจ้ะ คือทีมข่าวก็ถามคุณแม่
ของเด็กผู้หญิงคนนี้นะคะถามว่าแล้วลูกสาวแม่
บอกอะไรเพิ่มเติมไหมด้วยความที่ก็สนิทกับพี่สดิ้ง
สดิ้งเล่าอะไรให้ฟังไหมว่าช่วงที่ชมพู่หายตัวไป
มันมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง
ช่วงระหว่างนั้นเขาได้มาเล่าให้ฟังไหมคะว่าพี่ดิ้งเล่าว่ายังไงทำไมน้องถึงหาย ก็ไม่เล่าอะไรก็มีแต่ตามหากันแล้วก็ตื่นเต้น
ตามภาษาเด็กก็หากันเหมือนภาษาเด็กของเขาไปแต่ละวันนะคะ แต่เขาก็ไม่ได้เล่าว่าเขาเห็นอะไร ใช่ใช่
ก็ไม่ได้เล่าอะไรเพราะว่ามันมีคนมากมายมาถามเยอะแยะบางทีแม่ก็ไม่มีเวลาถามอะไรมากค่ะ

ชื่อของบุค

คนนู้นคนนี้อะไรประมาณเนี้ยค่ะ ใช่รู้จักไหมคนชื่อนี้บ้านอยู่ไหนอยู่ไหน โดยส่วนตัวแม่ก็ไม่ค่อยรู้เยอะเท่าไหร่ถ้าเรียกเป็นแบบ ว่าใช่ไหมเคยรู้จัก
พ่อแม่อะไรได้อยู่แต่ถ้าเรียกแบบเป็นชื่อจริงนามสกุลจริงบางทีเราก็จำไม่ได้
คือคุณผู้ชมก็ถามเข้ามาเยอะนะคะว่าทำไมไม่ได้สัมภาษณ์น้องสดิ้งพี่สาวของน้องชมพู่เลย
ทั้งที่เป็นคนสุดท้ายที่อยู่กับน้องชมพู่ก่อนที่น้องชมพู่จะหายตัวไป
คือน้องสดิ้งเป็นเด็กนะคะอายุเพิ่งสิบสามปีเป็นการคุ้มครองสิทธิของเด็กด้วยมีข้อกฎหมายกำหนดอยู่นะคะ
เพราะการที่ถ้านักข่าวจะไปถามเหมือนกับว่าให้น้องสดิ้งนึกถึงเรื่องร้ายที่เกิดขึ้นครั้งแล้วครั้งเล่าแล้วพูด
ซ้ำแล้วซ้ำเล่าเป็นการตอกย้ำความรู้สึกแต่เราก็คุยกับคุณแม่ของน้องชมพู่คุณแม่ของน้องสดิ้งในรายการคุณแม่ก็บอกแล้วว่าคือตำรวจก็เรียกน้องสดิ้งไปคุยแล้ว
ให้น้องสดิ้งไปชี้จุดแล้วว่าอยู่กับน้องชมพู่จุดสุดท้ายที่ไหนอะไรยังไง
คือถ้าจะถามว่ามันเป็นเรื่องใหม่ไหมมันเป็นข้อมูลที่เพิ่งเกิดขึ้นหรือเปล่า แม่น้องชมพู่บอกว่าตำรวจรู้ตั้งแต่แรกแรกแล้วอ่า
ว่าเป็นการบอกไปตามภาษาเด็กว่าหลับอยู่ก็เลยไม่ทันเห็นน้องแต่ความจริงแล้วเปล่าหรอกก็เล่นโทรศัพท์มือถือเล่นสมาร์ทโฟนอยู่อะไรแบบนี้นะฮะข้อมูลตรงนี้ครับท่านผู้ชมครับ เราก็เคยได้มาก่อนแล้ว
ค่ะ นะก็เป็นการเปิดเผยมาจากทางตำรวจด้วยนะฮะ เป็นข้อมูลบันทึกการใช้โทรศัพท์มือถือของน้องสดิ้งพี่สาวน้องชมพู่ ใช่
ถ้าท่านผู้ชมตามข่าวเรื่องน้องชมพู่กับไทยรัฐนิวโชว์เนี่ยผมเชื่อว่าท่านจำได้ นะฮะท่านจำได้แน่นอนนะฮะข้อมูลการใช้โทรศัพท์มือถือการเล่นโซเชียลมีเดียของน้องสดิ้งในวันที่สิบเอ็ดพฤษภาคมนะครับท่านผู้ชมครับ น้องสดิ้งเนี่ยก็เคยให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่นะฮะแล้วก็มีบันทึกอยู่นะครับ สิบค่ะ เอ็ดพฤษภาคมหลังจากตื่นนอนเนี่ยนะ กินข้าวเช้า พ่อกับแม่ออกจากบ้านไปทำงานนะฮะ
สดิ้งก็อยู่กับน้องชมพู่สองคนพี่น้องนะครับ โดยสดิ้งเนี่ยได้เปิด ยูทูบ จากโน้ตบุ๊กให้น้องชมพู่ดูก็น้องจะดูพวกคลิปการ์ตูนอะไรพวกนี้นะครับ ตั้งแต่ เจ็ดนาฬิกาสี่สิบแปดนาทีนะฮะไปสิ้นสุดเวลา เก้านาฬิกาสิบเอ็ดนาทีคลิปสุดท้ายที่น้องดูเนี่ย เป็นคลิปเพลงคริสต์มาสนะฮะ ก่อนน้องชมพู่เนี่ยจะบอกกับพี่ส
ขอไปเล่นใต้ต้นมะม่วงหน้าบ้านน้าต่ายนะฮะที่อยู่ใกล้ๆกันนะครับ ตรงนั้นก็จะมีต้นมะม่วงอยู่มีหลุมที่ขุดเอาไว้มีสุนกสุนัขอะไรพวกนี้นะครับ ส่วนน้องสดิ้งณขณะนั้นนะครับ จากข้อมูลในโทรศัพท์มือถือของน้องสดิ้งเนี่ยก็คือนั่งเล่นโทรศัพท์มือถืออยู่นะฮะก็อยู่กับน้องตั้งแต่หน้าบ้านตั้งแต่เช้าอะ
บอกว่าเผลอหลับไป ช่วงที่น้องหายตัวเนี่ยนะบอกว่าเผลอหลับไป แต่ตอนนั้นไทยรัฐทีวีเองเราก็ได้ข้อมูลนะครับหลังจากที่ตำรวจนำโทรศัพท์น้องสดิ้งไปตรวจสอบเนี่ยพบว่ามีการเปิดใช้งานแอปพลิเคชัน TikTok นะฮะที่ฮิตเล่นกันเนี่ยนะฮะ จอืม นถึง เก้านาฬิกาสี่สิบเก้านาทีนะแล้วลักษณะเป็นการเล่นจริงๆแบบมีคนเล่นนะไม่ใช่เปิดค้างเอาไว้นะครับเป็นการเปิดดูเปิด
พิมพ์อะไรพวกเนี้ย นั่นแสดงว่าน้องสดิ้งเนี่ยไม่ได้หลับ แต่มารู้อีกทีหนึ่งก็คือเอาพูดง่ายๆคือ เงยหน้าจากมือถือขึ้นมาก็เก้านาฬิกาสี่สิบเก้านาทีแล้วก็เอ้าหาน้องไม่เจอ เนี่ยฮะ ข้อมูลตรงนี้ครับถ้า ไปเทียบเคียงกับสิ่งที่มีน้องคนหนึ่งในแอืม อืม ก๊งจำปาให้ข้อมูล บอกว่าสิบเอ็ดพฤษภาคมเห็นสดิ้ง นอนอยู่ที่แคร่หน้าบ้านเล่นโทร

สั่งให้บอกกับนักข่าวหรือจะบอกใครก็แล้วแต่ว่าตอนนั้นหลับอยู่เนี่ยตอนที่น้องหายตัวไปเลยไม่รู้เนี่ยคนก็เลยไปตั้งข้อสงสัยไงว่าเอ๊ะ แม่พยายามปกปิดอะไรหรือช่วยลูกอะไรยังไงหรือเปล่าหรือมีอะไรเกิดขึ้นในครอบครัวหรือเปล่าเนี่ยตรงนี้นะฮะอันนี้เป็นสิ่งที่ได้รับการชี้แจงจากคุณแม่

พาน้องชมพู่ไปเนี่ย สามสิบห้านาทีตรงนี้นี่แหละ ใคร ใครจะมาพาน้องชมพู่ไปโดยที่ ไม่ได้ยินเสียงเด็กร้อง เอะอะโวยวาย ขอความช่วยเหลือ อ่าหรือว่า ปิดปากเด็ก หรือว่าเด็กเดินตามไปเออืม อืม ใช่อืมงหรือว่าอะไรยังไง เพราะไม่มีใครได้ยินเสียงร้องของน้องชมพู่เลยนี่นะคะอืม อย่าว่าแต่เสียงร้องของน้องชมพู่เลย ถ้ามาโดยรถ
มอเตอร์ไซค์รถกระบะรถยนต์อะไรเข้ามาเนี่ย ผมไปมาแล้วตรงตรงบ้านน้องชมพู่บ้านน้าต่ายเนี่ยในซอยหมู่บ้านของน้องชมพู่เนี่ย ถนนไม่ได้กว้างใหญ่อะไรแล้ว เป็นทางดินลูกรังดินแดงขรุขระ รถกระบะเข้ามารถมอเตอร์ไซค์เข้ามารถยนต์อะไรเคือบ้านเขาอยู่ใกล้ๆกันหมด อืม ค่ะข้ามาก็แล้วแต่ ถ้ามาจอดหรือไม่จอด แล้วมีคนลงมาอุ้มไปหรือคนขับลงมาอุ้มไปเองมา
แต่ว่าน้องสดิ้งไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยแม้กระทั่งเสียงน้องสาวตัวเองร้องขอความช่วยเหลือ ก็มีอยู่สองอย่างคือคนร้ายที่มาพาน้องชมพู่ไปก็ปิดปาก แล้วก็อุ้มไปเลย แล้วก็เดินตามไปด้วย อืม อืม หรือเป็นคนที่น้องรู้จักอยู่แล้ว ค่ะ แต่ทีเนี้ยค่ะเคยได้คุยกับตำรวจและเจ้าหน้าที่บางท่านนะคะคือทุกคนก็บอกเลยว่า กุญแจสำคัญของคดีเนี้ยหนึ่งในนั้นก็คือน้องสดิ้งพี่สาวของน้องชมพู่เพราะว่าประเด็นหลักก็คือน้องสดิ้งเป็นคนสุดท้าย ครับ ครับ
ที่อยู่กับน้องชมพู่ก่อนที่ น้องชมพู่หายไป คือทางเจ้าหน้าที่เขาก็ให้น้องสดิ้งไปคุยกับตำรวจนะคะแต่ด้วยความเป็นเด็กก็มีสหวิชาชีพมีอัยการมีอะไรร่วมสอบปากคำน้องสดิ้งไปแล้วแต่คำถามในเรื่องของจริงๆแล้วหลับหรือไม่หลับอะตกลงบอกแล้วว่าไม่ได้หลับ ไม่ได้หลับทีเนี้ยค่ะแล้วลุงพล อืมครับ ครับ อืม
ที่คุณแม่ของน้องชมพู่บอกสงสัยลุงพล ทีมข่าวไปถามเลยว่าลุงพลรู้ไหมว่าตกลงน้องสดิ้งอะหลับหรือไม่หลับแล้วสุดท้ายเนี่ยจนเขามาบอกแล้วว่าตกลงโกหกตั้งใจโกหก อย่างเงี้ยว่าว่าหลับแต่จริงๆแล้วไม่หลับ ลุงพลกับป้าแตนจะว่ายังไงในประเด็นนี้เดี๋ยวลองฟังค่ะเออ ครับ อืม
ตอนที่สดิ้งมาหาป้า ก็ต้องขึ้นอยู่กับ พยานแวดล้อมนะ ว่าเขาพูดความจริงกันหรือเปล่าอันนี้ต้อง ต้องให้น้องสดิ้งอะเป็นคนเปิดเผยครับถ้าว่ามีข่าวออกมาแบบนั้น สมมุตินะครับสมมุติว่าเป็นแม่เขาที่บอกให้สดิ้งพูดแบบนี้ในความคิดของลุงคือมีความคิดยังไงครับ ผมคงไม่ไปไปกล่าวอ้างอะนะเพราะว่าเราจะพูดลอยๆไม่ได้
ก็มีหลักฐานพี่ ตอนที่สดิ้งมาหาป้าเนี่ย บอกว่านอนหลับเนี่ย แม่สดิ้งยังไม่รู้เลยว่า ชมพู่หาย บอกตอนไหน แต่สดิ้งบอกกับเราว่าไงครับ ก็บอกกับป้าว่าเผลอหลับเนี่ยแปดโมงห้าสิบตื่นมาแล้วเก้าโมง แล้วจะไปบอกให้ตื่นเพื่ออะไรเพราะว่า ตอนที่สดิ้งมาบอกป้าเนี่ยแม่น้องชมพู่ยังไม่รู้เลย เพื่ออะไร
ลุงพลเนี่ยเมื่อวานเนี่ยบอกว่า เนี่ยวันนี้ เดี๋ยวแม่น้องชมพู่กลับมาบ้านเนี่ย
ถ้ามีโอกาสเนี่ยอยากจะเจออยากจะคุยกัน จะได้เคลียร์ใจกันหน่อย ค่ะใช่
สงสัยเรื่องช่วงเวลาของลุงใช่ไหม ในวันที่สิบเอ็ดพฤษภาคมว่า
ลุง กลับมาบ้านไปสวนยางพารากลับมาบ้านอาบน้ำไปรับพระ
ว่างช่องโหวตรงนี้ลุงต้องตอบให้ได้ว่าไปทำอะไรยังไง มาเกี่ยวข้องกับเรื่องชมพู่หายตัวหรือเปล่า
ลุงบอกลุงพร้อมคุยลุงพร้อมเคลียร์ แต่วันนี้ฮะคุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่
ยังไม่พร้อม อ่าวันนี้มี รายการโทรทัศน์รายการหนึ่งไป สัมภาษณ์คุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่ที่บ้านนะนะ
ค่ะอ่าทีแรกก็เอ๊ะหรือว่าเขาจะรอพูดคุยกันอะไรตรงนั้นหรือเปล่า
แต่คุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่เขาบอกว่าเขาไม่พร้อม เขายังไม่พร้อมจะคุยด้วย นะฮะ
เรื่องนี้นะครับลุงพลบอกว่าก็เคารพสิทธิ์ของพ่อกับแม่น้องชมพู่นะ
แต่ยังไงส่วนตัวของลุงแล้วก็พร้อมพร้อมที่จะเจอจะคุยด้วยนะ
ลุงพลย้ำว่า แม่น้องชมพู่เนี่ย ต้องกล้า ในการจะมาพูดผ่านสื่อด้วยกัน
อ่าคือถ้าคุยเนี่ยลุงพลบอกความจริงก็อยากคุยผ่านสื่อมวลชน
จะได้เป็นการ รับรู้รับทราบแบบพร้อมกัน นะ ค่ะ
อยากให้แม่น้องชมพู่เนี่ยกล้ามาพูดผ่านสื่อ เกี่ยวกับความขัดแย้งในครอบครัว นะ
ถ้าจะมามองว่าลุงพลมีความขัดแย้งกับใครอะไรยังไงในครอบครัวเนี่ย
ลุงพลบอกตลอดว่าถามแม่น้องชมพู่ดีกว่าในครอบครัวเนี่ย
ขัดแย้งกับใครยังไงหรือเปล่าแต่ไม่อยากพูดขอให้แม่น้องชมพู่พูดเองนะ
ก็เลยอยากให้แม่น้องชมพู่มาพูดผ่านสื่อด้วยกันว่ามีความขัดแย้งอะไรในครอบครัว
จนสามารถทำร้ายน้องชมพู่ได้หรือไม่ และหากติดใจเรื่องไทม์ไลน์ช่วงเวลาของลุงพล
ในวันที่สิบเอ็ดพฤษภาคมเนี่ยพร้อมจะคุยพร้อมจะเคลียร์
พร้อมจะคุยแบบเอากันให้ชัดไปเลยอะ
ถ้าในเมื่อพ่อแม่เขาไม่ไม่มีความยินดีที่จะพบผม
ผมก็ ต้องเคารพสิทธิ์เขาครับไม่อยากจะสงสัยครับ
เพราะว่าเราเป็นญาติญาติกันเราไม่อยากสงสัยใครหรอก
มันไม่มีใครหรอกญาติใครก็จะมาสงสัยกัน
รักกันอยู่ดีกลายเป็นผู้ต้องสงสัยมันมีที่ไหนพี่ผมถามหน่อย
ก็ต้องขึ้นอยู่กับพยานแวดล้อมนะ ว่าเขาพูดความจริงกันหรือเปล่า
อันนี้ต้องให้น้องสดิ้งเป็นคนเปิดเผยครับ
ถ้าว่ามีข่าวออกมาแบบนั้น สมมุตินะครับสมมุติว่าเป็นแม่เขา
ที่บอกให้สดิ้งพูดแบบนี้ในความคิดของลุงคือ
มีความคิดยังไงครับ ผมคงไม่ไปไปกล่าวอ้างอะนะ
เพราะว่าเราจะพูดลอยไม่ได้ ก็มีหลักฐานพี่
อ่า อ่าเดี๋ยวเราจะให้ลุงพล
พูดให้ฟังอีกทีนะฮะเรื่องการเคลียร์ใจกับคุณแม่น้องชมพู่นะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวฟังป้าแตนนิดหนึ่งก่อนนะอ่าเดี๋ยวลุงพล จะ ท่านจะให้อ่า
ลุงพลลุงพลเดี๋ยวจะให้ฟังอีกทีหนึ่งนะฮะ
เกี่ยวกับเรื่องของการเคลียร์ใจคุณแม่น้องชมพู่อะนะ
ส่วนป้าแตนเนี่ยบอกว่าตอนนี้ทำได้แค่รอ
รอให้แม่น้องชมพู่พร้อมพร้อมที่จะมาคุยกัน
ตัวป้าแตนเองก็รอตั้งแต่เมื่อวานจนถึงวันนี้นะฮะ
แต่น้องก็ยังไม่อยากมาคุยด้วยป้าแตนภรรยาลุงพลบอกว่าจริงจริงแล้ว
นะถึงไม่อยากคุยต่อหน้าสื่อก็มาคุยกันในครอบครัวก็ได้นะ
เพราะตอนนี้ทุกคนก็บอบช้ำเหมือนกันทั้งนั้นป้าแตนบอกว่าเมื่อน้องยังไม่พร้อมก็ไม่เป็นไรนะครับ
แต่คิดว่าน้องคงดูผ่านสื่อว่าป้าแตนเนี่ยพูดอะไรไปบ้างอ่า
แต่ยังไงการมาคุยกันให้กำลังใจซึ่งกันและกันน่าจะดีกว่าเพราะตอนนี้รู้สึกว่าคนนอกเนี่ย
ยังให้กำลังใจป้ามากกว่าคนในครอบครัวเสียอีกนี่ป้าแตนพูดอย่างนี้เลยนะ
บอกว่าคนนอกเนี่ย ดูให้กำลังใจป้ามากกว่าคนในครอบครัวซะอีกนะ
ส่วนเรื่องการ รอเคลียร์กันแล้วก็อยากจะคุยกันสักครั้งหนึ่งของลุงพลกับคุณแม่น้องชมพู่เนี่ย
เดี๋ยวท่านรอแป๊บนึงก็แล้วกันนะนะเดี๋ยวจะให้ฟังนะ ค่ะ
แต่ว่าไปดูบรรยากาศที่บ้านแม่น้องชมพู่หน่อยไหม คือหลายคนเนี่ย
ตั้งข้อสังเกตเหมือนที่คุณภาคภูมิถามพ่อกับแม่ของน้องชมพู่ในรายการเมื่อวันก่อน ครับ
ว่าไม่เห็นคุณแม่ร้องไห้เลยไม่เห็นน้ำตาของคุณพ่อคุณแม่เลยครับ
ไปไปมามาวันนี้น้ำตาไหลทั้งคู่เลยนะทั้งพ่อทั้งแม่ของน้องชมพู่เลยนะ
นี่ค่ะ เพราะมีชาวบ้านไปให้กำลังใจ มีคนไปให้กำลังใจถึงบ้านเนี่ย อืม
เป็นสิบสิบคนเลยมาจากขอนแก่นหรือว่าในมุกดาหารเองไปให้กำลังใจค่ะ
นี่นะคะพ่อกับแม่ของน้องชมพู่น้ำตาไหลเลยนะคะที่น้ำตาไหลเขาเขาก็บอกว่าคือไม่คิดไง
ว่าหลังจากที่ทัวร์ลงใครก็รุมตำหนิต่อว่าพ่อแม่ในโลกโซเชียล
เขาก็อ่านนะโลกโซเชียลพ่อแม่เขาก็อ่านเขาบอก
เขาก็บอกว่าไม่กล้าแม้แต่จะไปซื้อของที่ตลาดเลยนะครับ
คือทนสายตาชาวบ้านที่มองมาไม่ได้จริงแต่พอนะตอนนี้มีคนไปให้กำลังใจ
คือดีใจถึงขั้นน้ำตาไหลเลยนะคะ
พ่อก็อยากขอร้องที่คนที่ไม่รู้จริง แล้วก็อย่าอย่าเพิ่งด่วนสรุป
ตอนนี้พ่อโดนหนักครับขอวอน อย่าอย่าทำอย่างนั้นอีกเลยครับ
ต้องดูให้แน่ชัด ครับ ลูกพ่อก็เสียแล้วครับ
ขณะนี้แม่คิดว่าแม่ไม่เหลือใครแล้วนะแม่ก็อยากจะขอบคุณด้วย

คือในขณะที่แม่ไม่เหลือใคร พวกเขาเป็นใครก็ไม่รู้ที่ยังมาให้กำลังใจแม่อยู่นะ
จริงแม่ไม่กล้าไปแม้แต่ตลาดนะ แม่ไม่คิดไม่คิดว่าจะมีใครมาที่บ้านเราอีก
หลังจากข่าวนี้ออกไปเสียใจค่ะแล้วแม่ก็คิดว่าแม่คงไม่เหลือใคร
คือคนที่ไปให้กำลังใจเขาพูดในมุมนี้นะคะเขาบอกว่าคือตอนนี้ยังไม่มีใครรู้
ว่าใครคือคนร้ายตัวจริง ก็เลยยังไม่ได้มีการเลือกข้างไหน
ไม่ว่าจะข้างลุงพลหรือข้างแม่หรือข้างพ่อ
แต่ที่เขาไปให้กำลังใจทั้งพ่อทั้งแม่ที่บ้านวันนี้ก็เพราะว่านี่คือผู้ที่สูญเสียนะคะ
คือสูญเสียน้องชมพู่ลูกสาววัยสามขวบอะค่ะ
แต่สำหรับยายนี่ยายไม่ตัดสินใครเพราะว่ายายเป็นคนกลาง
เรามีหน้าที่ดูค่ะ ค่ะฟังหูไว้หู ค่ะ สิ่งที่เห็นอาจจะไม่จริงก็ได้
ค่ะใช่อาจจะจริงหรือไม่จริงก็ก็ได้ เราเป็นเราเป็นคนกลาง
เราดูไปเฉย เอออยากแบบนั้นมากกว่า ค่ะให้เป็นกลางให้ให้กำลังใจเขานี่ อืม

นี่แหละฮะคือคุณพ่อน้องชมพู่เองเนี่ย
ความจริงก็มีคำถามเยอะอยู่นะอย่างเมื่อวานนี้ในสังคมออนไลน์เนี่ย
ก็มีการพูดกันมีการส่งต่อข้อมูลกันนะครับ
เป็นข้อมูลที่บอกประมาณว่าเอ๊ะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับน้องชมพู่เนี่ย
มันเป็นเพราะว่าพ่อเนี่ยไปทำร้ายลูกหรือเปล่าอืม
เนื่องจากลูกสาวเนี่ยคือน้องชมพู่วัยสามขวบเนี่ย
ไปเล่นหนูพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ราคาหลักหมื่นบาทที่เลี้ยงไว้จนตาย
นะฮะอ่าที่บ้านเขาเลี้ยงหนูพุกหนูพุกหรือว่าหนูนา
อ่าเขาเพาะขายเพาะเลี้ยงเนี่ยนะอ่าณแตเนี่ยน้าชายก็เลี้ยงนะครับ
เนี่ยมีบ่ออยู่ตรงข้างบ้านตรงเนี้ยนะครับท่านผู้ชมครับเนี่ย
ก้มดูไปข้างในเนี่ยที่นฤทธิดูเนี่ยหนูทั้งนั้นอะคุกอะนะ
นี่ฮะแต่ว่ามีคนไปแชร์ในสังคมออนไลน์บอกว่า น้องชมพู่เนี่ย
ถูกตีถูกทุบถูกตีจนตายเพราะว่าพ่อเนี่ยโมโห
ไปเล่นหนูพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ราคาเกือบหมื่นบาทหลักหมื่นบาท
จนมันตาย เราก็เลยเอาถามหน่อยก็แล้วกัน ตกลงจริงหรือเปล่านะ
พ่อน้องชมพู่ยืนยันว่า ไม่เคยตีไม่เคยลงโทษลูกสาวในเรื่องแบบนี้เลยนะครับ
แล้วไอ้หนูพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เนี่ยหนูพุกหรือว่าหนูนาเนี่ย
ราคาหลักหมื่นบาทเนี่ยไม่รู้ว่าคนพูดเนี่ยไปเอาข้อมูลมาจากไหน
ที่บ้านเนี่ยมีฟาร์มหนูจริงนะ แต่ไอ้พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ราคาหลักหมื่นบาทเนี่ย
ไม่มี มีก็ลูกหนูนาหรือว่าหนูพุกธรรมดาที่เอามาเลี้ยงกันเท่านั้นนะเนี่ยฮะ
คุณพ่อน้องชมพู่บอกโอ้โหตัวนึงมันจะไปเป็นหมื่นยังไงอะเนี่ยฮะ
แล้วที่สำคัญก็คือถ้าจะถามว่าน้องชมพู่จะมาเล่นมาหยิบหนูเล่น
จนทำหนูตายแล้วพ่อโมโหทุบตีน้องจนตายเนี่ย
ลูกสาวคนเล็กเนี่ยวัยสามขวบไม่สามารถไปเล่นในบ่อหนูข้างบ้านตรงนี้ได้แน่
เพราะบ่อเลี้ยงหนูเนี่ยเป็นบ่อซีเมนเนี่ยครับทุกผู้ชมครับ
อย่างที่ท่านเห็นเนี่ยมันสูงเกือบเท่าตัวน้องชมพู่ค่ะ
นี่ฮะเราทำความสูงแบบนี้ให้ดูเลยนะครับ
การจะปีนขึ้นไปเนี่ยมันลำบากมากเห็นไหมฮะ
คือบ่อเนี่ยสูงหกสิบเก้าเซนติเมตรนะฮะ กว้างเนี่ยเจ็ดสิบหกเซนติเมตรนะครับ
แล้วอยู่บนเนินดินอีกวางไว้บนเนินดินซึ่งมันสูงสิบห้าเซนติเมตร
บวกหกสิบเก้าเซนติเมตรขึ้นไปอีกอะ ตัวน้องชมพู่เองเนี่ยนะ
สูงเนี่ยแปดสิบห้าเซนติเมตรเพราะฉะนั้นการที่อยู่ดีดี
เด็กผู้หญิงสามขวบสูงเท่านี้กับบ่อเลี้ยงหนูพุกที่สูงเท่านี้อยู่ข้างบ้าน
จะไปเปิดบ่อแล้วก็เอื้อมลงไปเพื่อจะไปหยิบหนูหรือว่า ไปเล่นกับหนูจนทำหนูตายเนี่ย
คุณพ่อน้องชมพู่บอกว่าเป็นไปไม่ได้เลย
อันนี้หนูไม่มีเลยนะครับคู่ละหมื่น ครับ พ่อไม่เคยมีหนูคู่ละหมื่น
แล้วก็พ่อก็ไม่ได้ซื้อมาณแต่ให้มาตัวเล็กแล้วก็มาเลี้ยงเอา
แล้วก็มาเพาะพันธุ์ขยายพันธุ์เอา ครับ แล้วปกติน้องชมพู่เคยซนหนูจนตายแล้วพ่อทำร้ายตีไหม
ไม่มีครับไม่มีเลยไม่มีครับอ้าวแล้วเขาเอาเรื่องนี้มาจากไหน
อันนี้ก็ไม่ทราบว่าอยากจะถามเขาอยู่เขาเขาเคยเลี้ยงหนูไหมครับครับ
คือพ่อมีอีกอย่างก็คือความสูงของน้องน้องสดิ้งเนี่ยน้องชมพู่เนี่ยประมาณไหนฮะ
เทียบให้ดูได้ไหมเทียบประมาณนี้ครับน้องชมพู่จะสูงประมาณนี้ครับ
ประมาณนี้ เคยเอื้อมมือแล้วก็ไปแตะเพื่อจะเอาหนูไป ไม่มีครับไม่มี
เพราะว่าน้องจะมองไม่ถึงแล้วก็ขึ้นไม่ถึงแค่นี้น้องแปลว่าจะเอามาเล่นไม่ได้เลย
ไม่ได้ครับ อ้าวทีนี้มาประเด็นเรื่องตีลูกล่ะอืมอ่า
เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็มีข่าวใช่ไหมว่ามีบางคนเนี่ยคนแถวบ้านบอกว่า
ก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์เรื่องน้องชมพู่หายตัวไปแล้วเสียชีวิตสักอ่า
สัปดาห์นึงเนี่ยเคยเห็นพ่อน้องชมพู่เนี่ยโอ้โหช่วงนั้นเป็นอะไรไม่รู้
หงุดหงิดอารมณ์ร้อนโมโหร้าย แล้วก็ตีลูกสาวนะ ค่ะ
คือคุณพ่อเองเขาก็เคลียร์กับเราไปเมื่อวานนี้เกี่ยวกับเรื่องของอ่า
การเคยเสพยาเสพติดอะไรพวกเนี้ยเรื่องยาเสพติดเนี่ย
แต่เขาบอกเขาเลิกไปนานแล้วแปดปีแล้วไม่ได้ยุ่งเกี่ยวแล้วนะครับ
เรื่องนี้นะครับเรื่องชอบทุบตีตบตีลูกสาวเนี่ยนะอ่า
ซึ่งชาวบ้านบางคนเนี่ยบอกว่าเห็นอะไรแบบนี้นะทีมข่าวเราก็ไปสอบถามชาวบ้านในพื้นที่นะครับ
ว่าเคยเห็นน้องชมพู่เนี่ยถูกพ่อตีแบบที่มีข่าวมาหรือเปล่า ชาวบ้านเขาบอกว่าไม่เคยเห็นว่าพ่อกับแม่เนี่ย
ตีชมพู่อย่างรุนแรงนะคือมีดุมีด่าเนี่ยอันนี้มีนะครับ
อ่าโดยเฉพาะน้องสดิ้งเนี่ยที่เล่นโทรศัพท์แล้วไม่ดูแลน้องชมพู่อย่างเงี้
อันนี้ที่พ่อกับแม่จะดุด่าบ้างเนี่ยอันนี้มี
พ่อเองไม่ค่อยตีหรอกครับ แต่ด่ามีครับ ด่าประมาณไหนพี่
ก็แบบแบบแบบคือแบบ หายแบบลูกแบบเออฟังแน่ครับคืออย่าดิ้นหลายโทรศัพท์
พวกนี้นะครับ ครับเพราะ น้องคือปูในติดโทรศัพท์
ดิ้นตะกลางบ้านยันรถยีบรถชน ได้มีได้ตีนี้
อยู่เฮือน อืม ครับ เพราะว่าลูกทั้งสองคนก็ติดโทรศัพท์
นี่นะคะคือด้วยความที่ว่าตอนนี้คดีของน้องชมพู่ถือว่าเข้มข้นมาก
หลายคนมองว่าใกล้แล้วใกล้จะปลายทางใกล้จะจับคนร้ายได้แล้ว
ก็กลายเป็นว่ามีประเด็นในโลกโซเทียลหลายอย่างที่เราจะต้องหาคำตอบให้อย่างประเด็นนี้
เราก็ไปถามพ่อของน้องชมพู่ให้แล้วนะคะแล้วมีประเด็นของลุงพลด้วยนะ
โลกโซเชียลตั้งข้อสังเกตนะเดี๋ยวค่อยมาเล่าให้ฟัง
แต่วันนี้จริงแล้วต้องบอกเลยว่าลุงพลอารมณ์ดี อารมณ์ดีขึ้นหน้าตาสดใสขึ้น
ติบอกเพราะติประกบลุงพลตลอดครับทีมข่าวของเรา
ลุงพลบอกว่าเมื่อวานนี้ไม่ได้ต่อดวงชะตากับหลวงปู่สมศิษย์ที่วัดป่าศักดารามจังหวัดร้อยเอ็ดตามที่ตั้งใจเอาไว้นะ
แม้ว่าจะถูกทักว่าดวงชะตาใกล้ขาดและเหลืออีกเส้นเดียว
ตั้งใจจะไปต่อดวงชะตาแต่ไม่ได้ต่อดวงชะตา
เพราะอะไรรู้ไหมคะลุงพลบอกว่าก็โซเชียลอะเหมือนกับโจมตีหลวงปู่ด้วย

เหมือนกับไปทักลุงพลเรื่องดวงชะตาอะไรแบบนี้ไงว่าดวงชะตาใกล้ขาด

ใช่ท่านก็เลยห่วงภาพลักษณ์ของวัดลูกศิษย์เลยบอกว่าอย่าพึ่งแล้วกันลุงพล
อย่าเพิ่งเข้ามาแล้วกันแล้วก็ไปถึงมืดแล้วด้วยอะค่ะ
ลุงพลก็บอกว่าเมื่อคืนนี้ก็เลยได้แค่ปล่อยเต่าสองตัวลงสระน้ำใหญ่ก็ถือเป็นการสะดอกเคราะห์อย่างหนึ่งนะคะ
ไม่ได้ปล่อยเต่านี่ก็ถือว่าเต่านี้อายุยืน
ใช่ค่ะก็ลุงพลบอกว่าเหมือนกับกระต่ายกับเต่าอะเต่าอดทนแข็งแรงแต่สุดท้ายแบบช้าหน่อยแต่ชนะอะ อ่า
ออกไหมคะก็ไม่ได้ท่องคาถาอะไรก็ขอแค่ให้ครอบครัวมีความสุขนอนหลับสบายก็พอแล้วนะเวลานี้นะคะ
ส่วนที่ลุงพล และพ่อแม่ของน้องชมพู่ สาบานในสถานที่ที่ต่างกัน
คำพูดต่างกันวิธีการต่างกันครับลุงพลคิดยังไง
ลุงพลบอกว่าเอาตรงเลยนะต้องพูดให้หนักแน่นสิการจะสาบานอะไรอะ
ไม่ใช่พูดแค่ว่าไม่ใช่คนทำจริงแค่นั้นต้องพูดด้วยว่าไม่ใช่คนทำจริงและไม่มีส่วนรู้เห็น
มันต้องกว้างแบบนั้นไงต้องครอบคลุมแบบนั้นเหมือนที่ลุงพูดครับ

สบายใจขึ้นครับถ้าสิ่งไหนมันทำให้เรารู้สึกมีกำลังใจ
เพราะว่าตอนนี้เราก็ต้องการกำลังใจอยู่แล้ว
นอนหลับไหมครับเมื่อคืน นอนหลับครับเมื่อคืนนอนหลับ
ในความหมายของลุงเต่าเนี่ยมันเหมือนมันสื่อถึงว่าเอ่ออะไรไม่อย่างปลาไหลมันก็จะเอ่ออย่างเต่าเนี่ย
ถ้าเป็นเต่าอะเนาะก็เหมือนกับนิทานเต่ากับกระต่ายแหละ
ถ้าคนเรามีความเพียรพยายาม เราก็จะประสบผลสำเร็จ
คือมันต้องเอาให้ชัดเอาให้ชัวร์นะ ว่าทำไม่ทำไม่มีส่วนอะไรเงี้ยก็ต้องเอาแบบนั้นเลย
คนทั้งประเทศทั้งโลกเขาจะได้รู้ว่า เราไม่ได้ทำจริงๆอะผมก็ไม่รู้นะว่าทางทาง ที่ที่กรุงเทพนะที่วัดพระแก้วไม่รู้เขาเปิดให้เข้าไปหรือยัง
แต่จริงแล้วมันก็ต้องมีองค์ประกอบครบ

เมื่อวานคุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่ไปที่หน้าวัดพระแก้ว

ลุงพลก็เลยบอกว่า องค์ประกอบต้องครบกว่านี้
ทูบเทียนใช่ไหมคำพูด คำพูด
ทำไมไม่เข้าไปข้างในในโลกโซเชียลก็ทักไง
แต่ความจริงแล้วก็ ตรงนี้ก็อาจจะแล้วแต่หลากหลายเหตุผลนะนะ

หมายถึงว่าการเข้าไปพื้นที่ด้านในเนี่ยเป็นพื้นที่ภายในพระบรมมหาราชวัง ค่ะ
ซึ่งบางทีการแต่งกายหรือว่าหรือว่าการเข้าไปข้างในหรืออะไรยังไงอะ
แต่บางคนก็บอกว่าก็ ขอให้หันหน้าเข้าวัดพระแก้วแล้วก็ตั้งจิตอธิษฐาน

แต่หลายคนบอกว่าสาบานต้องจุดทูปต้องอะไรหน่อยนึงไหม
อะไรแบบนี้ก็เป็นการตั้งข้อสังเกตกันหลายอย่าง ค่ะคุณผู้ชม เห็น แม่ยอม
แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยคือลุงพลเองก็สาบานในส่วนของลุงพล
พ่อแม่ก็สาบานในส่วนของพ่อแม่ของน้องชมพู่คนละที่กัน
เมื่อคืนนี้หลังจากได้ปล่อยเต่าก็หลับนะคะก็นอนหลับสบายหลังจากที่นอนไม่หลับกันอยู่นานอะ
ก็ดีนะอะไรที่มันเหมือนกับคอเราออกไปออกไป
ก็เพิ่งปล่อย ป้าแตนอธิษฐานว่าไงครับ
ฐานว่าหมดทุกข์หมดโศก

ก็คือถ้าอะไรที่มันไม่ดีเนี่ย

ให้มันไหลไปให้มันกับความทุกข์กับ
อะไรที่มันเราปล่อยไปอะไรอย่างนี้น่าจะ

ทำดีได้ดีทำชั่วก็ย่อมได้ชั่วนะ

ท่านผู้ชมครับทีนี้เรื่องของ

ความคืบหน้าทางคดีจากตำรวจเนี่ยมีไหม
เป็นยังไงบ้างวันนี้มีนะครับ

อยู่กันให้สุดไปเลยนะวันนี้นะอย่าลืมนะฮะ

โอ้โหออกเป็นเอกสารแถลงความคืบ

ถ้าจะถามว่าพฤติกรรมของแต่ละคน
ว่าเป็นคนใกล้ตัวน้องชมพู่เนี่ย

ในครอบครัวเนี่ยพ่อแม่พี่น้องเนี่ย

วันนี้นะครับเราไปที่บ้านมะนาวมา

ต่างมารดาของพ่อน้องชมพู่

กิ้งที่เป็นน้องชายนะครับ

ถูกดำเนินคดีติดคุกไปเกี่ยวกับเรื่องของยาเสพติด

คดีน้องชมพู่กันในกิ้งก็เป็นหนึ่งในนั้น
แล้วก็ถูกคุมตัวยาวไปเลย

พ่อน้องชมพู่คนเดียวนะฮะ

ขันเนี่ยเป็นพี่ชายต่างมารดา
ซึ่งพ่อน้องชมพู่ก็ไม่ได้อยู่บ้านมะนาวแล้ว

นางสาวิตรีวงศรีชาแม่น้องชมพู่

เคยมีประวัติเกี่ยวกับเรื่องการติดยาเสพติดจริง

ตอนไปจีบแม่น้องชมพู่เนี่ย
ในขันที่เป็นพี่ชายเขาเล่าให้ฟังนะครับ

พ่อน้องชมพู่เคยขี่รถมอเตอร์ไซค
จากบ้านมะนาวจะไปรับ
แม่น้องชมพู่ที่บ้านกอกเพื่อจะไปเที่ยว

จนทำให้คนขับรถไถเสียชีวิต

รู้สึกสงสัยอะไรในตัวพ่อน้องชมพู่บ้างไหม

พ่อหรือเปล่าพ่อทำร้ายลูกหรือเปล่า

อย่าว่าแต่ลุงพลเลยตัวพ่อน้องชมพู่

รับจ้างไถที่น้าให้เขา

ก็มีช่วงเวลาที่หายไป

หรือคิดไปต่างนานาอย่างเช่น

ไปสองปีแล้วออกมาแล้วเนี่ย

เรื่องเอกสารทางราชการมายืนยันแล้ว
ศพของน้องชมพู่เนี่ยเขาก็ยืนยันชัดเจน
ว่าเป็นลูกของนายอนามัย

เรื่องนี้พี่ชายของนายอนามัย

นายอนามัยจะเป็นคนที่ฆ่าน้องชมพู่

เขาเป็นพ่อที่มีความรักลูกมาก

มีประวัติเกี่ยวข้องกับคดียาเสพติด
หรือว่าเคยมีคดีเกี่ยวกับการตัดไม้พยูง
แต่ก็มั่นใจว่าไม่ทำร้ายลูกสาวอย่างแน่นอน
ความคิดของผมเนาะเขาก็รักไข้กันดีเนาะ
ครับ ถ้าพ่อแม่เขาบ่อยู่ก็เอ็นดูเขามีหยังก็ซื้อข้าวต้มขนมให้ธรรมดาอันนี้นะ
ผมก็ไม่ได้คิดได้ได้สองคนนั่นก็เป็นพ่อที่ทำลูกได้บ่นะนี่ก็เป็นลุง
ถ้าเป็นผมเห็นบ่ได้ผมนะแต่มันก็เลิกไปแล้วนั่นแต่นานแล้วแต่จนไปสาบานกัน
คุณผู้ชมคะ ลุงพลเนี่ยค่ะ คือตอนนี้ไม่ใช่แค่แม่ของน้องชมพู่ ครับ
ที่ออกมาบอกว่าสงสัยในตัวลุงพล ในโลกโซเชียลก็มีบางส่วนนะคะ
ที่ตั้งข้อสังเกตยังไม่สิ้นสงสัยในตัวลุงพล
ยังสงสัยลุงพลอยู่ค่ะคุณผู้ชมส่งข้อความกันมาหน่อย
ฟังไปด้วยกันนะคะ ช่วยคิดวิเคราะห์ไปด้วยกันนะคะ
ว่าเอ๊ะ ข้อสังเกตนี้มันเป็นไปได้ไหมหรือมันยังไงแล้วก็ส่งข้อความกันมาเยอะ
อ่านทุกความคิดเห็นนะคะคือชาวเน็ตจับพิรุษของลุงพลแบบนี้คุณผู้ชม
วันที่พบศพน้องชมพู่ สิบสี่ พฤษภาคม ลุงพลขึ้นไปดูศพน้องชมพู่
แน่นอนเห็นภาพลุงพลร้องไห้อย่างหนัก นี่นะคะ แต่พอเห็นศพหลาน ลุง พล พูดขึ้นมาว่าแต่ไม่เห็นไม่ เห็น ผู้ต้องสงสัยนะ แต่เห็นร่างของน้อง ทันทีเลยใช่ไหมคะนี่ ฮะภาพนี้ฮะครับ
มีคนพาน้องขึ้นมา น่าจะเป็นผู้ชายในหมู่บ้าน อายุประมาณสามสิบกว่า เป็นคนที่หายตัวไป
แล้วก็นั่งมองศพน้อง ภาพตรงนี้นะคะ แล้วเหมือนกับลุงพลพูดอีกว่า ครับ
เขาคงหมดอาหารที่จะให้กินแล้ว
ประเด็นนี้แหละ ที่เขาตั้งข้อสังเกตและสงสัยว่าอ้าว ทำไมลุงพลถึงพูดแบบนี้
คุณผู้ชมคิดเห็นยังไงประเด็นนี้ส่งข้อความมา
คนที่เขาตั้งข้อสังเกตเขาบอกแบบนี้ค่ะคือปกติแล้วเนี่ย
ถ้าใครเจอศพเด็กในสภาพเปลือยเปล่าควรจะคิดว่าเอ๊ะเขาถูกกระทำอนาจารย์ไหม
เด็กถูกข่มขืนไหมเสื้อผ้าถูกถอดออกแต่ทำไมลุงพลกลับไม่ได้มองประเด็นนั้น
นี่นะคะเรื่องนี้แม่ของน้องชมพู่ก็ตั้งข้อสังเกตเหมือนกัน
ว่าทำไมลุงพลถึงพูดแบบนั้นนี่ค่ะแล้วลุงพลรู้ได้ยังไง
ว่าคนร้ายเป็นผู้ชายในหมู่บ้านอายุสามสิบกว่ารู้ได้ยังไง
นี่ค่ะครับอ่าเดี๋ยวลองฟังดูเรื่องนี้ เดี๋ยวเราจะพักกันก่อน
ประเด็นนี้คุณผู้ชมแสดงความคิดเห็นมาเยอะช่วยคิดตามกันเยอะ
ประเด็นนี้เราไปถามแม่เหมือนกันว่าแม่สงสัยเหมือนชาวเน็ตไหม
เราไปถามลุงพลเหมือนกันว่าชาวเน็ตเขาสงสัยลุงประเด็นนี้
ลุงจะชี้แจงยังไง ครับแล้วก็ภาพบนภูเหล็กไฟในวันนั้นเนี่ยที่เขาตั้งข้อสังเกตกันเนี่ย
คุณระวีการแก้ววิจิตผู้สื่อข่าวของเราเป็นคนถ่ายเอาไว้นะ
ใช่ตกลงลุงพูดแบบนั้นจริงหรือเปล่า ช่วงหน้ากลับมาค่ะ เดี๋ยวต้องมาฟัง
มาต่อกันค่ะคุณผู้ชมประเด็นเรื่องของลุงพลนะคะ
คุณผู้ชมที่ดูผ่านเฟซบุ๊คผ่านยูทูปส่งข้อความมาเยอะเลย

คือเห็นว่าก็คือคนให้กำลังใจลุงพลเยอะมากจริงนะตอนนี้นะคะ
แต่ว่าก็มีบางส่วนที่เขาตั้งข้อสังเกตแล้วก็จับพิรุษลุงพลเหมือนกัน
ทีมข่าวไม่ได้ปั่นขึ้นมาเองมีอยู่ในโลกโซเชียล
คือตั้งข้อสังเกตเอาไว้ว่าวันที่พบศพน้องชมพู่
วันที่สิบสี่พฤษภาคมภาพนี้ค่ะบนภูเหล็กไฟ
คนที่ตั้งข้อสังเกตเขาสงสัยในคำพูดของลุงพล
จังหวะที่เจอศพทำไมลุงพลถึงพูดขึ้นมาว่าอ๋อ
มี ผู้ชายคนนึงอายุสามสิบ กว่า หนีออกไป แล้ว ค่ะ เจอ เจออะไรคะที่ ที่
แล้วก็พูดประโยคในลักษณะที่ว่าสงสัยอาหารหมดแล้ว
มันเป็นการตั้งข้อสังเกตว่า ลุงพล พูดแบบนี้แต่ ไม่เห็นไม่
เหมือนลุงพลรู้อะไรบางอย่างหรือเปล่า
ทำไมเห็นสภาพศพของน้องชมพู่ที่ร่างกายเปลือยเปล่า
ไม่คิดในมุมที่ว่าน้องถูกอนาจารย์ไหม
หรือน้องถูกล่วงละเมิดทางเพศไหม
เราก็เอาประเด็นนี้ค่ะไปถามแม่ของน้องชมพู่ว่า
แม่สงสัยเหมือนคนที่เขาสงสัยในเรื่องนี้หรือเปล่า
ลองฟังคุณแม่ของน้องชมพู่ดูค่ะ
น้องเป็นเด็กผู้หญิงที่โดนถอดเสื้อผ้ากลางป่า

คิดว่าน้องโดนข่มขืนมากกว่าค่ะ
หรือว่าทำอนาจารย์อะไรสักอย่างค่ะ
จะมองตรงที่ว่าทำไมต้องถอดเสื้อผ้า
อาจจะไม่ได้คิดลึกคิดไกลไปขนาดนั้นว่าน้องหิวตายหรืออะไร

แม่คิดว่าใครที่เห็นสภาพเด็กผู้หญิงเปลือยเปล่า

หรือจะมีใครที่คิดต่างจากแม่ไหม

ขณะที่นั่งตรงนั้นคือคิดว่าน้องหิวตายเหรอ

ไหนก็มันก็หนักแล้วนะประเด็นแม่กับลุงพลก็แล้วแต่ลุงพลก็แล้วกันค่ะ
ทีนี้ต้องไปถามลุงพลครับ
ทีมข่าวไปถามลุงพลเลยว่า
วินาทีที่พบศพน้องชมพู่บนภูเหล็กไฟ
ลุงพลร้องไห้แล้วลุงพลพูดประโยคนั้นหรือเปล่านี่ไง
ติเปิดให้ดูเลยว่าเนี่ยมีโลกโซเชียลเขาลงเอาไว้แบบนี้
สงสัยลุงพลประเด็นนี้ว่าลุงพลพูดประโยคแบบนี้
ตอนนั้นลุงพลพูดอะไรอะลองฟังลุงพลดูค่ะ
ตอนนั้นลุงมันนั่งร้องไห้อยู่ต่อหน้าศพน้อง
แล้วมันมีประโยคที่ลุงพูดว่าน้องขาดอาหาร
ไม่มีครับไม่มี ไม่มีประโยคนอนขาดอาหาร
เหมือนเหมือนน้องขาดอาหารไม่ได้ไม่ได้กินอาหาร
ลุงไม่ได้พูดแบบว่าน้องถูกทำร้ายหรือว่าอะไรแบบนี้ครับ
ผมไม่ได้พูดนะผมเชื่อว่าผมไม่ได้พูดประโยคพวกนั้น
งั้นเอาอย่างนี้ค่ะไม่ได้พูดใช่ค่ะเอาอย่างนี้ค่ะทีมข่าวของเราค่ะ
คุณระวีการแก้ววิจิตนักข่าวของเรา
ขึ้นไปบนภูเหล็กไฟพร้อมกับลุงพลนะคะ
แล้วเป็นคนบันทึกภาพช่วงวินาทีนี้ค่ะ
ที่ลุงพลพบศพน้องชมพู่เอาฟังดูว่าวินาทีนี้
เจออะไรคะที่ที่บอกว่าเห็น
เจอศพเลยครับ เดินมาแล้วเจอแล้วครับเดินออกจากฝูงมานิดนึงครับ
แต่ไม่เห็นไม่เห็นผู้ต้องสงสัยนะ

ทันทีเลยใช่ไหมคะ ขอโทษขอโทษเสื้อผ้ามันยัง
เชื่อว่ามีคนกระทำน้องใช่ไหมพี่ตอนนี้

ก็ไม่ถึง เมื่อยนะลูกเอ้ย

ก็มานั่งเอิ้นอันเฮือนอยู่นี่.
คาดว่าเขาคงอาจจะหมดอาหารที่จะให้กินแล้ว
เป็นคนในหมู่บ้านหายไปเหรอพี่ที่พี่รู้ข่าว
เดี๋ยวผมต้องกลับไปถามพ่อแม่เขาอีกทีนึงครับ

แต่แต่ฟันทงไม่ได้เพราะยังไม่จับพิรุษเขาไม่ได้ครับ เขาหายไปกี่วันพี่
ก็ตั้งแต่ที่ติดตามนี้ยังไม่เห็นเขาเข้ามาในหมู่บ้านครับ ตั้งแต่น้องหายไปใช่ไหม
เพราะปกติเขาก็ไม่ค่อยอยู่บ้านอยู่แล้วครับ ค่ะ
เขาจะไปอยู่แถวแถวตามไล่นะครับ ค่ะ
แต่เขาจะเป็นคนติดติดยาครับ ค่ะ
เคยเห็นเขามาวนเวียนที่น้องไหมมาชอบมาเล่นกับน้องไหม
ไม่ครับแต่ถนนรอบหมู่บ้านเนี่ยเขารู้หมด ค่ะ

นี่คือสิ่งที่ ลุงพลพูดในวันนั้นนะฮะ ใช่ค่ะ
พฤษภาคมวันเจอศพน้องชมพู่ ถูกต้องค่ะ
บอกว่ามีผู้ชายคนนึงคาดว่าจะเป็นคนนั้น
แต่ก็มันยังไม่มีหลักฐานอะไรจะไปจะไปปรักปรามเขา
แต่ก็เห็นเขาวนเวียนมาบ่อย ใช่
แล้วตั้งแต่น้องชมพู่หายไปเขาก็หายไปเลย
ซึ่งเดี๋ยวผมต้องไปคุยกับพ่อแม่น้องชมพู่อีกทีนึง

เพราะว่าภาพและเสียงนี้คือวินาทีนั้นจริง
ลุงพลพบศพน้องชมพู่บนภูเหล็กไฟสิบสี่พฤษภาคม
แล้วก็บอกว่ามีอะไรนะคาดว่าจะหมด อาหาร คาดว่า หมดอาหารให้กิน

แต่ลุงพลที่ให้สัมภาษณ์กับเราวันนี้บอกว่าไม่ได้พูดใช่ไหม

อาจจะจำไม่ได้หรืออะไรจังหวะคนตกใจเสียใจอันนี้เราไม่รู้นะ
ถูกต้องคือไม่ว่าจะเป็นลุงพลหรือว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่
หรือว่าจะเรื่องอะไรก็แล้วแต่อันนี้ต้องยอมรับส่วนหนึ่งว่า
การที่ให้ข้อมูลโดยเวลามีคนมาถาม
อย่าว่าแต่สื่อมวลชนมามาสัมภาษณ์เลย
คนทั่วไปมาเจอกันมาถามมาคุยเนี่ย
บางทีการบอกเล่าเรื่องราวต่างโดยเฉพาะเรื่องที่มัน
ไปหลายวันหลายช่วงเวลาหลายเหตุการณ์

ที่จำได้จำไม่ได้มันก็เยอะแยะไปหมด
จริงจริงใช่ไหมไปเจอคนข้างนอกหลายคนที่ถามเรื่องคดีน้องชมพู่
เขาก็พูดแบบนี้นะว่าเออบางทีถ้าถามว่าวันนั้นวันนี้ทำอะไร
จำไม่ได้นะ เราอ่านข่าวทุกวันบางทีเราพอมีคนนี้ขึ้นมาเรายัง
ก็มีการตั้งคำถามถึงนะ จากทางผู้คนที่ติดตามข่าวนี้เนี่ยฮะ
วันแรกแรกที่ลูกสาวหายตัวไปแล้วก็หากันเนี่ย
ผมยังยาวอยู่เลยตอนนั้นน่ะนะนี่ฮะภาพช่วงเวลานั้นนะครับ
ตั้งแต่ช่วงกลางเดือนพฤษภาคมนะครับ
คำถามก็คือว่าพ่อน้องชมพู่วันที่น้องหายตัวไปสิบเอ็ดพฤษภาคม
ไปทำอะไรอยู่ที่ไหนพ่อน้องชมพู่ได้อธิบายนะครับ
เป็นช่วงเวลาของตัวเองเอาไว้อย่างละเอียดกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะครับ
แล้วก็บอกเราว่ายังมีพยานเนี่ยที่เห็นตัวเองถึงสี่คนในวันนั้น
สามารถพิสูจน์ความบริสุทธิ์ได้
เอาไปดูหน่อยนะฮะช่วงเวลาตามไทม์ไลน์ของพ่อน้องชมพู่สิบเอ็ดพฤษภาคม
นายอนามัยวงศรีชาบอกว่าตื่นนอนประมาณตีสี่
อุปกรณ์ไปกรีดยางพาราแล้วก็ชงกาแฟกิน
จากนั้นก็ขี่รถมอเตอร์ไซค์ออกไปสวนยางพารา
โดยมีภรรยาซ้อนท้ายไปด้วย ไปสวนยางของตัวเองที่อยู่ห่างจากบ้าน
ประมาณสองกิโลเมตรนะครับ พอไปถึงเนี่ยนะครับไปถึงสวนยางนะครับทุกผู้ชมครับ
ก็กรีดยางจนถึงหกโมงเช้าจากนั้นก็ขี่รถกลับบ้าน
ตอนนั้นน้องชมพู่ลูกสาวยังไม่ตื่นนะฮะนอนอยู่ชั้นสองของบ้าน
ตอนนั้นก็ประมาณหกโมงกว่าถึงเจ็ดโมงนะฮะ
แล้วนายอนามัยบอกว่าตัวเองก็เข้าไปในครัวนะครับ
นึ่งข้าวเหนียวไปเตรียมอาหารเช้านะพอนึ่งข้าวเสร็จ
ก็ให้ภรรยาไปทำกับข้าวจำได้ว่าตอนนั้นก็ประมาณเจ็ดโมงนะฮะสิบเอ็ด
พฤษภาคมนะครับ นายอนามัยบอกว่าระหว่างที่ แม่เนี่ย
แม่ของชมพู่นะฮะกำลังเจียวไข่เนี่ยนะ
ตัวเองก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไปหายายอุ่นบ้านอยู่ห่างไปสักประมาณสามร้อยเมตร
เพื่อไปถามยายอุ่นว่าเออวันนี้เนี่ยเป็นวันพืชมงคลเนี่ย
ที่ยายอุ่นนัดไว้ให้ไปไถนาเนี่ยจะให้ไถวันนี้เลยไหม
ยายอุ่นบอกว่าก็ได้ก็ถ้าจะถ่ายวันนี้ก็ให้ถ่ายวันนี้ก็ได้
จากนั้นก็เลยขี่รถกลับมากินข้าวที่บ้านก็กินข้าวเช้ากับน้องชมพู่
แล้วก็น้องสดิ้งลูกสาวคนโตแล้วก็ภรรยาด้วยนะครับ
ตอนมาถึงเนี่ยนายอนามัยบอกว่าลูกนั่งรอกินข้าวกันอยู่แล้วนะครับ
จำได้ว่าตอนนั้นก็เริ่มกินข้าวกันเจ็ดนาฬิกาสิบนาทีนะครับ
พอกินเสร็จก็นั่งกินกาแฟต่อนะฮะแล้วก็บอกกับภรรยาว่าตอนนี้สายแล้วนะ
เพราะว่ามองนาฬิกาไปแล้วเนี่ยเจ็ดโมงครึ่งและเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที
ก็เลยขับรถไถ ออกจากบ้านนะฮะ ก่อนจะออกจากบ้านนะครับ
นายอนามัยพ่อน้องชมพู่นะครับ ได้เรียก ก่อนจะออกจากบ้านเนี่ย
นายนามัยบอกว่าน้องชมพู่เนี่ยได้เรียกถามว่าพ่อจะไปไหน
ก็เลยบอกลูกว่าเดี๋ยวจะไปไถนานะฮะน้องชมพู่ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวพ่อกลับมาเนี่ย
มาเล่นกับหนูนะซื้อขนมมาให้หนูด้วยเด้อ
นายอนามัยบอกนะฮะเขาก็รับปากลูกสาวไว้นะครับ
เพราะว่าลูกสาวเนี่ยบอกไว้ว่าอย่างนี้นะครับ
จากนั้นเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีพ่อน้องชมพู่บอกว่าก็ขับรถไถไปที่นาของยายอุ่น
ห่างจากบ้านไปสักสองกิโลเมตรซึ่งเขาบอกว่าเขาขับรถไถไปถึงแปลงนา
นาฬิกาสามสิบเจ็ดนาทีนะฮะ กระทั่งสิบนาฬิกายี่สิบสองนาทีนะ
ภรรยาก็โทรมาบอกว่าน้องชมพู่ลูกสาวหายตัวไปให้รีบกลับมาที่บ้าน
นายนามัยบอกว่าตอนนั้นไถนาไปแล้วสองไร่กว่านะครับเหลืออีกไร่นึง
พอรู้ว่าลูกสาวหายเนี่ยรีบขับรถไถกลับบ้านทันทีนะครับ
เพราะฉะนั้นช่วงเวลาทั้งหมดเนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับ
ตั้งแต่ออกจากบ้านเนี่ยนะฮะที่ขับรถไถไปแปลงนาเนี่ย
นาฬิกาสามสิบเจ็ดนาทีถึงสิบนาฬิกากว่าเนี่ย
พ่อน้องชมพู่ยืนยันว่าช่วงนี้ มีพยานเห็นเขาอยู่สี่คน
ที่เห็นว่าเขาไปไถนาตามที่ยายอุ่นเนี่ยเขาจ้างให้ไปไถนาให้นะครับ
มีดังนี้นะครับท่านผู้ชมครับที่เป็นพยานนะครับ
ก็มี ป้ายูนะฮะป้ายูเนี่ยบอกว่าเห็นหลังจากเวลาแปดนาฬิกาสิบนาทีนะครับ
แล้วก็มีในด่อนในด่อนเนี่ยเป็นลูกพี่ลูกน้องของแม่ของชมพู่
ก็เห็นเขานะครับบอกว่าสักช่วงประมาณเก้ายี่สิบถึงเก้าสามสิบนี่แหละ
นายแสงใต้นายแสงใต้นี่บอกว่าขับรถไถ
อ่า อ่า

นายแสงโต้เนี่ยบอกว่าขับรถไถนำหน้านายด่อน
ในช่วงช่วงสักประมาณแปดโมงถึงเก้าโมงนะ
แต่เขาบอกว่าเขาไม่เห็นพ่อน้องชมพู่นะ
เพราะว่าเขาบอกว่าเขาเองก็ไม่ได้รู้จักอะไรยังไง
ก็เลยไม่รู้ว่าเห็นไม่เห็นอะไรยังไงนะฮะ
แล้วก็อีกคนนึงนะครับเห็นพ่อน้องชมพู่
อันนี้คือเห็นกำลังไถนาเลยนะครับ
ก็เป็นช่วงเวลาประมาณเก้าโมงนะฮะ

ที่เขาเป็นพยานสี่คนนะฮะ
ที่บอกว่าเห็นพ่อน้องชมพู่นะครับ

ว่าไม่กังวลเลยนะฮะเรื่องไทม์ไลน์ของตัวเอง

เขาไม่มีห่วงเวลาที่ขาดหายไปเลยและไม่มีช่วงไหนที่ตอบคำถามไม่ได้ แต่ขอเรียก

ต้องชี้แจงไทม์ไลน์ของตัวเองให้ชัดเจน
เนื่องจากไม่เชื่อเด็ดขาดว่าลุงพลเนี่ย

และพระบอกว่าสิบนาฬิกาเจ็ดนาทีลุงพลไปถึงวัด
เวลาช่วงที่ขาดหายไปสี่สิบห้านาทีเนี่ยเก้านาฬิกา
สองนาทีถึงสิบนาฬิกาเจ็ดนาที

ต่อให้ลุงพลอาบน้ำช้าขับรถช้านะก็ไม่มีทาง
นาทีเนี่ยมันไม่มีทางนะฮะที่จะใช้เวลาขนาดนั้น
ก็เมียช่างวาเขาเลี้ยงควายอยู่ทุ่งนานแหละ
คนเลี้ยงควายนี่คือยังไงครับเห็นตลอดเลยเหรอ เห็นตลอดครับ
เพราะว่าเขานั่งเลี้ยงควายตรงนั้น
เขาก็มองรถผมผมก็ไม่ได้สังเกตหรอก
ผมก็ไม่รู้ด้วยว่าเขาเห็นผม ผมถึงรู้ว่าเขาออกมาบอกว่า อืมครับ
ฉันเห็นเธออยู่นะว่าพ่อก็มีโทรศัพท์
ตรวจสอบได้ แล้วก็ดูได้เวลา แล้วก็ดูคลื่นโทรศัพท์ได้

แต่คุณผู้ชมครับทีนี้นะครับถ้าเราจะลองนำไทม์ไลน์ของพ่อน้องชมพู่
ไปเทียบข้อมูลที่เราไปคุยกับพยานที่พ่อน้องชมพู่เขาอ้างถึง
แล้วเจ็ดนาฬิกาสามสิบเจ็ดนาทีสิบเอ็ดพฤษภาคมเนี่ย
พ่อน้องชมพู่บอกว่าไปถึงนาแล้วก็ไถนา
ตรงนี้นะฮะใช้เวลาเดินทางประมาณเจ็ดนาที
มีแปดนาฬิกายี่สิบนาทีที่มีป้ายูมาเห็นว่าไถนาอยู่นะครับ
นาฬิกายี่สิบนาทีในด่อนบอกว่าขับรถไถสวนทางบนถนนที่บ้านกอก
สวนทางกับ พ่อน้องชมพู่
แล้วสิบนาฬิกามีแฟนช่างวาไปเห็นว่าไถนาอยู่

ดังนั้นช่วงแปดนาฬิกายี่สิบนาทีถึงเก้านาฬิกาสามสิบนาทีประมาณหนึ่งชั่วโมงเนี่ย
ถามว่ามีช่องว่างไหมมันก็มีช่องว่างอยู่
ตรงนี้นะฮะสำหรับตัวนายอนามัยวงศรีชานะครับ
ซึ่งตรงนี้นะครับมีพยานอีกคนที่พ่อของน้องชมพู่
อ้างถึงว่า ช่วง ที่ไถนาแล้วก็พยักหน้าให้กันเนี่ย
คือนายแสงโต้เนี่ยเป็นชาวบ้านขัวสูงเนี่ยคนนี้เนี่ยนะขับรถไถนำหน้านายด่อนมาหยอดข้าว
ให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเรานะครับ
บอกว่าช่วงแปดนาฬิกาถึงเก้านาฬิกาเขาไม่เห็นพ่อน้องชมพู่นะ
แล้วก็จำไม่ได้ด้วยว่าพ่อน้องชมพู่เนี่ยคือคนไหนอะไรยังไง
คือเขาจำไม่ได้ว่าเห็นหรือเปล่าเพราะว่าเขาไม่รู้จักเขาเลยไม่ได้สนใจ
จะบอกว่าเขาไม่เห็นเลยก็ไม่ได้ หรือว่าเห็นแต่เขาไม่รู้จัก
อันนี้เขาก็ไม่รู้นะครับส่วนแม่น้องชมพู่นะครับ
ตำรวจพาไปจำลองเหตุการณ์วันที่ลูกสาวหายตัวเนี่ย
เพราะว่าตอนเช้าพอกินข้าวเช้าเสร็จเขาแยกกันไป
สามีเนี่ยไปรับจ้างไถที่นาส่วนตัวเองเนี่ยไปสวนยางพารา
ของที่ดินสวนยางพารานะนี่ฮะเจ็ดนาฬิกาสามสิบห้านาที
แม่น้องชมพู่บอกว่าขี่มอเตอร์ไซค์ออกจากบ้านไปสวนยางพารา
จากบ้านก็ใช้เวลาประมาณสักเจ็ดแปดนาที
ไปถึงไปนั่งรอลุงพลกับป้าแตนอยู่ที่กระท่อมในสวน
ก็รออยู่สักประมาณยี่สิบนาที
ประมาณแปดโมงลุงพลกับป้าแตนขี่มอเตอร์ไซค์มาถึง
หลังจากนั้นลุงพลกับป้าแตนกลับบ้านไปก่อน
เพราะว่าต้องไปรับพระลุงพลบอกว่า
ออกจากสวนยางพาราเก้านาฬิกายี่สิบสองนาที
เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยจำได้เนื่องจากถามป้าแตนว่ากี่โมง
จากนั้นเก้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีแม่น้องชมพู่
ขี่มอเตอร์ไซค์ไปหายายน้องชมพู่
ซึ่งบ้านอยู่ตรงข้ามสวน ก่อนที่สิบนาฬิกาสองนาที
แตนจะโทรมาหาแม่น้องชมพู่
โทรมาสายแรกก่อนแต่ว่าไม่ได้รับ
ป้าแตนเนี่ยโทรกลับมาหาอีกครั้งนะครับ สิบนาฬิกาหกนาทีนะโทรมาบอกน้องสาวว่า น้องชมพู่ลูกสาวเนี่ยหายตัว ตอนนั้นก็เลยรีบกลับไปที่บ้านนะฮะ นี่ครับคือหลังจากที่ได้จำลองเหตุการณ์ไปแม่น้องชมพู่บอกว่าการจำลองเหตุการณ์เนี่ยก็จำลองให้ตำรวจดูไปแล้ว ก็ทำให้โล่งใจนะเพราะว่ายืนยันพิกัดที่อยู่ของตัวเองอ่าแล้วก็มีบุคคลรู้เห็นยืนยัน
ได้ทำร้ายลูกสาวนะ แต่วันนั้นเนี่ย แม่ไม่ได้บอกนะว่าออกมากับพ่อตอนเช้ามืดรอบหนึ่งด้วย เขาออกมาก่อนรอบหนึ่งมากรีดยางใช่ไหม ก่อนที่จะกลับมากินข้าวเช้าที่บ้าน แล้วแยกกันอีกทีหนึ่ง อืม ค่ะ อืม ค่ะ คุณผู้ชมคะสองเดือนนะหก สิบวันคดีนี้ ก็ต้องยอมรับว่าเป็นคดีที่เราได้ข้อมูลจากตำรวจค่อนข้างน้อย เราได้ข้อมูลไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะอย่าว่าแต่คุณผู้ ครับ อืม ครับ
เลยทีมข่าวเองก็อยากจะได้ข้อมูลจากตำรวจให้มากกว่านี้นะคะแต่วันนี้ มีประเด็นจากทางตำรวจออกมาน่าสนใจและสำคัญมากติดตามไปกับเรานะคะเริ่มจากข้อมูลจากรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก่อนค่ะพลตำรวจเอกสุวัสด์แจ้งยอดสุข บอกว่าคดีนี้นะคะคดีของน้องชมพู่ตำรวจรวบรวมพยานหลักฐานตามข้อเท็จจริง ไม่ได้ทำงานตามกระแสสังคม

ถ้วน ไม่ได้หาหลักฐานเพียงแค่การออกหมายจับนะคะคือต้องมีหลักฐานนำไปสู่การดำเนินคดีในชั้นศาลให้ได้ด้วย ตำรวจจะไม่หยุดการสืบสวนสอบสวน ตำรวจได้มีการหารือกับคณะแพทย์ผู้ตรวจชันสูตรรอรายงานเอกสารผลชันสูตรอย่างเป็นทางการถึงสาเหตุการเสียชีวิตของน้องชมพู่ว่าถูกฆาตกรรมหรือไม่หรือเสียชีวิตเองคือต้องดูความเห็นของแพทย์เป็นหลัก
ยังสรุปไม่ได้ค่ะณตอนนี้ยังสรุปสาเหตุไม่ได้ตอนนี้ตำรวจยังมองเห็นเส้นทางที่ยังสามารถสืบสวนสอบสวนอยู่นะคะยังไม่หมดหวังยังไม่ยุติการค้นหาคนร้ายในร้อยละยี่สิบที่ยังเหลืออยู่เนี่ยค่ะครับคือตำรวจก็เดินหน้าทำงานอย่างมีทิศทางการตรวจทางนิติวิทยาศาสตร์ไม่ได้มองเฉพาะแค่การทำงานในสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะยังมีหน่วยงานภาย
ที่ให้ความเห็นในคดีนี้นะคะดังนั้นข้อมูลที่ออกมาตอนนี้ค่ะรองผบตรบอกว่าอย่าเพิ่งด่วนสรุปตำรวจยืนยันจะทำให้ดีที่สุด

แปลว่าการสืบสวนสอบสวนเนี่ยจะฟังแค่นิติวิทยาศาสตร์
ทำอะไรไม่ได้นะครับมันก็ต้องมีอย่างอื่นประกอบขอให้ฟังอย่างมีวิจารณญาณ แล้วการที่
นี่ฮะตำรวจบอกว่าเวลาที่มีคนไปให้สัมภาษณ์อะไรกับใครยังไงก็แล้วแต่
มันก็ไม่ได้หมายความว่าเวลาเขามาพบตำรวจแล้วเขาจะพูดแบบนั้น
ข้อมูลสำนวนต่างสุดท้ายยังไงก็อยู่ที่ตำรวจอยู่ดี
ท่านผู้ชมครับ เรื่องช่วงเวลานะฮะสามสิบเจ็ดนาทีหรือจะสี่สิบห้านาทีก็แล้วแต่
ที่แม่น้องชมพู่ต้องการให้ลุงพลผู้เป็นลุงเขยของน้องชมพู่ชี้แจงให้ชัด
ว่าไปทำอะไรที่ไหนแบบไหนอะไรยังไง
ใช้เวลาขับรถไปรับพระที่วัดภูผาแอกห่างจากบ้านเพียงสองกิโลเมตรเนี่ย
ใช้เวลาตั้งเกือบชั่วโมงเลยเหรอสามสิบเจ็ดนาทีหรือว่าจะสี่สิบห้านาทีก็ตามเนี่ย
มันนานเกินไปไหม ถ้าเราไปกางปฏิทินชีวิตของลุงพลสิบเอ็ดพฤษภาคมนะครับ
เช้าวันนั้นแปดนาฬิกายี่สิบนาทีลุงพลบอกว่าอยู่ที่สวนยางพารานะฮะ
ก็มีพยานก็แน่นอนว่าก็คือป้าแตนภรรยาแล้วก็แม่น้องชมพู่นั่นแหละ
ที่เป็นเพื่อนสนิทญาติสนิทในหมู่บ้านเนี่ยนะ จนเวลาเก้านาฬิกายี่สิบสองนาที
ลุงพลบอกว่าดูจากนาฬิกาข้อมือของป้าแตนนะ
ลุงพลกับป้าแตนก็ขอแยกออกมาก่อนนะ
ขี่มอเตอร์ไซค์ออกมาจากสวนยางกลับมาที่บ้าน
ใช้เวลาแปดนาทีนะฮะก็เก้าโมงครึ่ง

ไทยรัฐทีวีเราเคยขอให้ลุงพลจำลองเหตุการณ์กิจวัตรประจำวันในวันนั้น
เอาแบบเสมือนจริงเอาแบบจับเวลาด้วยกันเลยนะ
ปักหมุดจุดหมายตามจุดที่แม่น้องชมพู่เขาสงสัย

ดังนั้นถ้าจับเวลากลับมาที่บ้านเก้าโมงครึ่ง
กลับมาถึงบ้านลุงพลบอกว่าได้อาบน้ำแต่งตัว
เพื่อจะไปรับพระที่วัดที่วัดถ้ำภูผาแอก
วันนั้นติเข้าไปนะครับที่บ้านลุงพลนะครับบ้านลุงพลกับป้าแตนแกยังสร้างไม่เสร็จ
ก็เลยเนี่ยฮะก็จะมีลักษณะสภาพเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ
แล้วก็จากนาฬิกาของลุงพลนะนาฬิกาแบบเขาเรียกว่านาฬิกา ติใช้คำว่านาฬิกา
เพราะว่าลุงพลเนี่ยไม่ได้ดูนาฬิกาวันนั้นบอกว่าเช็คกะเอา
บอกว่าอาบน้ำเสร็จน่าจะออกจากบ้านประมาณเก้านาฬิกาสี่สิบห้านาที
เพราะว่านัดรับพระตอนสิบโมง
ตรงนี้มันจะมีช่องว่างเวลาอยู่แปดนาทีนะ
เพราะว่าหลังจากอาบน้ำเสร็จเก้านาฬิกาสามสิบเจ็ดนาที
ถ้ามองแบบกลางนะเอาแบบไม่เข้าข้างใคร
นะไอ้แปดนาทีตรงนี้นะเก้านาฬิกาสามสิบเจ็ดนาที
ไปถึงเก้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีตรงนี้เนี่ย
ช่องว่างตรงนี้ลุงพลจะไปบ้านชมพู่แล้วไปอุ้มชมพู่ออกไปจากบ้านได้ไหม
ไม่ว่าจะอุ้มไปไหนยังไงก็แล้วแต่

กันก็มีป้าแตนอยู่ด้วยนะ คือป้าแตนก็ ยืนยันได้หรือว่าถ้าจะแย้งว่าภรรยา
เขา ไปอุ้มเด็กมาอะไรมาเนี่ยมันก็ มันช่วงเวลานี้มันจะทันหรือเปล่าใช่ไหมเพราะว่าเขาถึงบ้านเก้าโมงครึ่งเขาบอกว่าเขาอาบน้ำเจ็ดนาที แล้วออกจากบ้านเก้าโมงสี่สิบห้าไอ้เจ็ดนาทีตรงเนี้ยไอ้แปดนาทีตรงเนี้ย มันจะเป็นช่องว่างที่แวบออกจากบ้านแล้วไปอุ้มชมพู่ได้หรือเปล่า บ้านก็ไม่ได้หยุด
กันขนาดนั้น อ้าวไม่เป็นไรตรงนั้นทีนี้พอออกจากบ้านเนี่ย
หลังจากนั้นนะครับลุงพลขับรถไปรับพระนะครับบอกว่าใช้
ความเร็วสักยี่สิบสามสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงไม่เกินนี้เพราะว่าเส้นทาง
ไม่ใช่ถนนลาดยางนะอ่าแล้วก็ต้องผ่านทั้งลูกรังอะไรพวกนี้
ด้วยทางปูนด้วย ระหว่างทางขาไปก็มีชะลอรถทักทายหลายคน
ป้าศักดิ์ป้าแยงเมียผู้ใหญ่บ้านเพื่อจะชวนไปรับพระด้วยกัน
ตรงนี้แหละที่ยังเป็นข้อกังขาอยู่เพราะว่าลุงพลบอกว่า
เขาทักกันขาไป ติก็ไปถาม ทั้งสามป้าเนี่ยป้าศักดิ์ป้าแยงกับเมียผู้
ใหญ่บ้านเนี่ย ก็ยืนยันว่าลุงพลเนี่ยเปิดกระจกรถลงมาทักแต่
ทักหลังจากรับพระมาจากวัดแล้วนะ ค่ะ คือเห็นพระนั่งในรถแล้ว ไม่ได้ทักขาไป แต่ลุงพลบอกว่าทักขาไป
แต่พยานเนี่ยบอกว่าทักขากลับ นะฮะ แม่น้องชมพู่เองก็กังขาว่าเออทำไมตรงนี้ลุงพลบอกไม่เหมือนกับคนที่เห็น
จากบ้านไปถึงวัดใช้เวลาขับรถประมาณสิบหกนาทีเสร็จนะครับ
มีพยานสี่คนอยู่ที่วัดแน่นอนนะฮะก็คือพระอาจารย์บุญมาเจ้าอาวาสมีครูบารัฐมีป้าทองด้วยนะครับ
แล้วก็มีป้าดอน แต่ตรงนี้มันก็มีจุดที่ต้องสังเกตหน่อยนะ
เพราะว่าพระอาจารย์บุญมาเจ้าอาวาสเนี่ยท่านยืนยันว่าได้ยินลุงพลพูด
ตอนที่มาถึงว่าเออหลานสาวหายตัวไปเนี่ยเดี๋ยวต้องรีบไปส่งพระที่อำเภอหนองสูง
แล้วต้องรีบกลับมาที่บ้านมาช่วยตามหาหลาน ในขณะที่ลุงพลยืนยันว่าไม่ได้พูด
จะพูดได้ยังไงในเมื่อตอนนั้นเขายังไม่รู้เลยว่าหลานหาย
เนี่ยสิบโมงเนี่ยยังไม่รู้เลยว่าหลานหายตอนมาถึงวัด
หลังจากนั้นนะครับท่านผู้ชมครับสิบนาฬิกายี่สิบนาทีลุงพล
รับครูบารัฐลงมาจากวัดถ้ำภูผาแอก ก่อนจะไปส่งอีกวัดนึงเนี่ย
แวะกลับไปที่บ้านก่อนไปรับป้าแตนก่อนภรรยา
แล้วก็รับป้าถอนกับลุงม็อกให้ไปด้วยกันด้วยเพื่อไปส่งพระที่หนองสูง
นี่นะฮะเราเราเอาข้อมูลจากที่ลุงพลเขาเทียบเวลาให้เรานะ
อ่าไม่มีเข้าข้างใครไม่เข้าใครออกใครทั้งนั้นอะแล้วอะนะฮะ
ทางไทยรัฐนิวโชว์เรายืนยันว่าตามข้อมูลของทุกคนที่ให้ข้อมูลแบบเป๊ะ
แต่ก็อย่างที่ตำรวจบอกนะ เวลาเขาไปให้ข้อมูลให้ปากคำกับตำรวจ
เขาจะให้อีกอย่างหนึ่งมันก็เป็นสิทธิ์ของเขานะ อ่า ค่ะ
เราก็ไม่รู้ว่าเขายังไงแต่เขาบอกกับเราอย่างนี้
ถ้าดูจากตรงเนี้ยเอาข้อมูลจากแต่ละคนที่มาพูดมาชี้แจงแล้วก็บอกกับเราเนี่ย
ช่วงเวลาที่อ่อนไหวของลุงพลเนี่ยมันจะมีสองสามจุด
คือช่วงที่อาบน้ำแต่งตัวเสร็จแล้วออกจากบ้านเนี่ยตกลงแล้ว
กี่โมงกันแน่ ช่วงเวลาที่เจอกับป้าป้าเนี่ย
ตกลงขาไปหรือขากลับกันแน่อืมพอไปถึงวัดแล้วเนี่ย
ตกลงรู้หรือยัง ว่าหลานสาวหายตัวไปเนี่ย
รู้หรือยังไม่รู้กันแน่ เพราะว่าถ้าไปถึงวัดสักประมาณสิบโมงแล้ว
ที่วัดบอกว่าลุงบอกว่าต้องรีบไปนะเดี๋ยวจะมาหาหลาน
มาตามหาหลานหลานหายตัวเนี่ยคือทางเนี้ยเขาบอกว่าเขายังไม่รู้กัน
ใช่ไหมฮะถ้าแม่น้องชมพู่ดูจากสื่อ
แล้วจะเข้าใจว่าเวลาสามสิบเจ็ดนาทีของลุงพล หายไปเนี่ยนะฮะ
เท่ากับว่าแม่เนี่ยนับจากเก้านาฬิกาสามสิบนาทีไปถึงสิบนาฬิกาเจ็ดนาที
แต่ภายหลังแม่เพิ่มเป็นสี่สิบห้านาที
นั่นคือแม่นับจากเก้านาฬิกายี่สิบสองนาที
อ่านะฮะซึ่งเป็นเวลาที่ลุงพลออกจากสวนยาง
อ่าก็ก็ตรงเนี้ยก็ต้องไปดูว่าอ่ามันจะคลาดเคลื่อนหรือไม่คลาดเคลื่อนอะไรยังไงตรงเนี้ยนะฮะ ค่ะ
คุณผู้ชมคะมีภาพสำคัญมาก ภาพสำคัญค่ะเดี๋ยวเราให้ดู ครับ
เดี๋ยวเราจะอธิบาย เกี่ยวกับคดีของน้องชมพู่
เพราะนี่คือภาพร่างกายของน้องชมพู่นะคะครับตอนที่เจ้าหน้าที่พบศพของน้องชมพู่
เจ้าหน้าที่ได้ตรวจสอบร่างกายของน้องชมพู่ค่ะ
ปรากฏว่าเราขออนุญาตเบลอภาพแล้วก็ให้เห็นแค่รูรูนี้ค่ะ
เจ้าหน้าที่พบรูบนร่างกายของน้องชมพู่นะคะครับ
ประมาณเจ็ดถึงแปดรูค่ะ โอ้นี่เป็นข้อมูลใหม่เลยนะเนี่ย
ล่าสุดค่ะคุณผู้ชมอยากให้อยู่กับเราดูภาพนี้ครับ
เบลอให้เห็นแค่รูนะคะจริงแล้วบนร่างกายของน้องชมพู่เนี่ย
มีรูอยู่ประมาณ เจ็ดถึงแปด รู รูที่ใหญ่ที่สุดอยู่บนสะโพก ครับ อืม
ความลึกประมาณห้าเซนติเมตร ส่วนรูอื่นเป็นรูเล็กๆค่ะ ครับ
ก็อยู่ตามลำตัวค่ะที่หลังที่หน้าท้องก็จะมีรูเล็กเล็ก
รวมแล้วเนี่ยเจ็ดถึงแปดรูอันนี้เป็นข้อมูลจากทางเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐาน
ที่เขาไปที่จุดที่พบศพของน้องชมพู่วินาทีที่พบศพของน้องชมพู่
เขาถ่ายภาพเอาไว้นะคะเพื่อนำมาประกอบสำนวนคดีนี่ค่ะ
แล้วได้ข้อมูลนี้มาเป็นข้อมูลล่าสุดเลยค่ะคุณผู้ชม เดี๋ยวดูภาพตรงจุดที่เป็นภาพที่เราทำจุด
แล้วก็ข้อมูลไว้ให้เป็นภาพใหญ่ใหญ่อันเนี้ยนะฮะท่านผู้ชมครับอ่า
ภาพศพของน้องต้องขออนุญาตต้องเบลอไว้แน่นอน ให้เห็นแค่รูนี้พอนะคะ
แต่เนี่ยนะฮะท่านผู้ชมครับ รูบนร่างกายประมาณเจ็ดแปดรู
รูใหญ่สุดบนสะโพกตรงนี้เนี่ยเป็นภาพจากกล้องของแพทย์แล้วก็ชุดพิสูจน์หลักฐาน
คือลักษณะเนี่ยเขาบอกว่าเป็นเหมือนรอยขีดรอยขูดรอยช้ำตกเลือด
แล้วมีอาการยุบตัว ซึ่งไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ใช่ ใช่
ใช่ไหม ครูพวกนี้ก็ต้องรอฟังผลการชนะสูตร
ผลที่จะออกมาอย่างละเอียดจากทางเจ้าหน้าที่อะนะ อ่า อืม
ว่ามันจะเกิดจากอะไรใช่มันก็เป็นไปได้หลายอย่างใช่ไหม
ซึ่งมันก็สำคัญสำคัญมากต่อรูปคดีนะคะ
ดังนั้นต้องรอฟังผลการชนะสูตรอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะคะ
เพราะณตอนนี้เนี่ยยังไม่มีออกมาอืม
แต่นี่คือประเด็นล่าสุดในตอนนี้เลยนะคะครับ
ว่าเป็นภาพจากทางเจ้าหน้าที่ นี่ค่ะ อืม อืม ครับ
ทีนี้นะครับท่านผู้ชมครับถ้าจะถามว่าความคืบหน้านอกจากนี้ล่ะ
นอกจากภาพภาพนี้นะฮะซึ่งเป็นหนึ่งในรูที่พบ
หลายหลายรูบนศพของน้องชมพู่ ค่ะ
ในวันเกิดเหตุเนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับ วันนี้
วันที่หกสิบ นับตั้งแต่เกิดเหตุสิบเอ็ดพฤษภาคม
เด็กหายตัวไปนะอืมหลายคนก็ถามว่าโอ้โห
ความคืบหน้าทางคดีไปถึงไหนยังไงบ้างแล้วเนี่ย
ก่อนหน้านี้ก็เคยทราบคือตำรวจบอกว่าคืบหน้าไปเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
วันนี้ครับท่านผู้ชมครับทางชุดสืบสวนนะที่มุกดาหารนะครับได้ออกเป็นแถลงข่าว
ส่งผ่านมายังสื่อมวลชน
เพื่อที่จะชี้แจงความคืบหน้าทางคดีของน้องชมพู่นะครับ
ความจริงเนี่ยออกมาหลายข้อ แล้วออกมาสองครั้งด้วย
นะครับเอาตรงนี้ก่อนนะข้อหนึ่งเนี่ยนะความคืบหน้าเกี่ยวกับรายงานผลการชนสูตรพลิกศพของน้องชมพู่นะครับ
ทางพนักงานสอบสวนระบุว่ายังอยู่ระหว่างการรวบรวมเอกสารรายงานจากแพทย์ผู้ตรวจชนะสูตรจากสามโรงพยาบาลนะฮะ
มีโรงพยาบาลดงหลวงจากโรงพยาบาลสรรพสิทธิ์ประสงค์จังหวัดอุบลรัชธานี
แล้วก็แพทย์ผู้ตรวจชนะสูตรจากสถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ เพื่อนำมาประกอบในคดีอาญานะฮะ
โดยระหว่างนี้การทำงานของเจ้าหน้าที่สืบสวนสอบสวนก็จะประสานข้อมูลกับแพทย์ตามรายงานการตรวจชนะสูตรศพนะฮะ
คือ ที่มีเอกสารแจกจ่ายมายังสื่อมวลชนในตอนแรกเนี่ย
ระบุว่าจะมีการประชุมร่วมกันเพื่อสรุปผลการชนะสูตรอีกครั้งในสัปดาห์หน้า นะฮะ ค่ะ
แต่ว่าตอนหลังเนี่ยมีข้อมูลเพิ่มเติมที่แจ้งเพิ่มเข้ามา
บอกว่าทั้งสามหน่วยงานเบื้องต้นยังไม่สามารถระบุถึงสาเหตุการเสียชีวิตที่ชัดเจนของ น้องชมพู่ได้
ทั้งสามหน่วยงานเบื้องต้นยังไม่สามารถระบุถึงสาเหตุการเสียชีวิตที่ชัดเจนของน้องชมพู่ได้
แต่เจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสอบสวนชุดสืบสวนจะยังประสานกับแพทย์ทั้งสามหน่วยงานอย่างใกล้ชิดและต่อเนื่อง
หากแพทย์ผู้ตรวจมีความเห็นหรือคำวินิจฉัยเพิ่มเติมเกี่ยวกับสาเหตุการเสียชีวิตของเด็กเป็นประการใด
ก็จะนำมาเป็นพยานหลักฐานประกอบการสืบสวนต่อไป
ส่วนการแถลงความคืบหน้าทางคดีของตำรวจที่ส่งผ่านมายังสื่อมวลชนในวันนี้นะครับ
ยังบอกเรื่องการตรวจดีเอนเอด้วยนะครับ
โดยบอกว่าตอนนี้ ผลการตรวจทางนิติวิทยาศาสตร์ทางวัตถุ หลักฐานต่างนะครับ
ได้ ตรวจวัตถุพยานไปทั้งหมดเนี่ยจำนวนหนึ่งร้อยหนึ่งรายการ
ตรวจหาดีเอนเอไปแล้วหกสิบสองรายการ
แล้วก็ทำการเก็บตัวอย่างบุคคลเปรียบเทียบ ดี เอ็น เอ ไปแล้วหนึ่งร้อยสิบห้าตัวอย่าง
ทำการตรวจไปแล้วแปดสิบสองตัวอย่าง

นี่คือเรื่องของผลการตรวจทางนิติวิทยาศาสตร์หรือว่าดีเอ็นเอ
เรื่องการสอบปากคำบุคคลนะฮะ
ตำรวจชุดสืบสวนคลี่คลายคดีบอกว่า
ได้สอบสวนปากคำบุคคลในฐานะพยานในคดีไปทั้งสิ้นเนี่ยนะฮะ
แบ่งเป็นแบบนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
มีการซักถามปากคำโดยชุดสืบสวน
จำนวนเก้าร้อยสามสิบเจ็ดคนนะฮะแบ่งเป็นชาวบ้าน
ในพื้นที่ หมู่บ้านเนี่ยนะฮะ ทั้งหมดเนี่ยบ้านกกอกเนี่ยนะ
คนได้สอบปากคำสักถามบุคคลที่เป็นบุคคลพ้นโทษ
ในพื้นที่มุกดาหารสกลนครและกรสิน สี่ร้อยเจ็ดสิบแปด คน
แล้วก็สอบปากคำบุคคลที่ผ่านเข้ามาในพื้นที่เกิดเหตุ
ก็คือที่บ้านกกอกเนี่ยคนที่ผ่านเข้ามาเนี่ยสอบไปหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดคน
แล้วก็ยังได้สอบปากคำโดยพนักงานสอบสวน
เพื่อประกอบสำนวนจำนวนหกสิบสามปากด้วยนะฮะ
ซึ่งยังไม่ได้มีการสอบสวนปากคำบุคคลใด
ในฐานะผู้ต้องหาหรือผู้ต้องสงสัยนะครับ
อันนี้เจ้าหน้าที่ย้ำมาบอกว่าเป็นการสอบในฐานะพยานนะครับ
ซึ่งเรื่องนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
ทางตำรวจชุดสืบสวนคลี่คลายคดีเนี่ยนะฮะ
ชุดสืบสวนยังขอความร่วมมือนะไปยังทุกฝ่ายนะครับ
บุคคลใดก็แล้วแต่นะครับ
ใครที่ขึ้นไปบนภูเหล็กไฟไปที่จุดพบศพเด็กเมื่อสิบสี่พฤษภาคมเนี่ยนะฮะ
แล้วก็จะได้สักถามเหตุการณ์ในช่วงนั้นด้วย
เกี่ยวกับเรื่องของการระมัดระวังในการนำเสนอข่าวสาร
เรื่องว่าจะมีการออกหมายจับใครใครเป็นผู้ต้องสงสัยผู้ต้องหาในคดี
เพราะว่าตำรวจยังไม่ได้แจ้งข้อหากับใครนะครับ คนที่ขึ้นภูเหล็กไฟทุกภาคส่วนเลยนะฮะ
ขอให้ไปพบตำรวจได้ถ้ายังตกสำรวจอยู่
คุณระวีการแก้ววิจิตผู้สื่อข่าวของเราเพิ่งกลับไปอีกครั้งเมื่อสองสามวันก่อน
ใช่ก็ตรวจดีเอนเอก็ล้วงแบบน้ำลงน้ำลายในช่องปากไปแล้ว
นักข่าวทุกคนเนี่ยเขาตรวจหมดนะคะครับในเอกสารข่าวที่
ตำรวจที่มุกดาหารส่งมาให้สื่อมวลชนเนี่ยยังได้ตั้งสมมติฐานในประเด็นการสืบสวนทางคดี
ระบุเอาไว้นะครับบอกว่าก็ระบุไว้ได้สองสามอย่างอันนี้เขาระบุไว้เป็นข้อหกนะฮะ
ของเอกสารเขามีอยู่เจ็ดข้อ ก็ตั้งสมมติฐานประเด็นการสืบสวนคดีน้องชมพู่เนี่ย
คือ หกจุดหนึ่ง เด็กเดินขึ้นไปแล้วเสียชีวิตเองบนภูเหล็กไฟได้หรือไม่ ได้หรือไม่นะฮะ ค่ะ
หรือ หกจุดสอง เกิดจากการกระทำของบุคคลอื่นนะฮะซึ่งการกระทำของบุคคลอื่นเนี่ย
แยกย่อยไปที่ชุดสืบสวนต้องไปดูนะฮะต้องไปตัดให้สิ้นสงสัยหรือว่า
ไปดูว่าจะเป็นจากเรื่องอะไร ถูกพาขึ้นไปขณะยังมีชีวิตแล้วถูกปล่อยทิ้งไว้
จนเสียชีวิตเองหรือเด็กถูกพาขึ้นไปแล้วถูกทำให้เสียชีวิตแต่ไม่ปรากฏร่องรอยบาดแผล
เช่นทำให้ขาดอากาศหายใจแล้วทิ้งศพไว้บนภูเหล็กไฟ หรือเด็กเสียชีวิตเอง
หรือถูกทำให้เสียชีวิตก่อนคือไม่ได้ตั้งใจทำให้เด็กเสียชีวิตอะแล้วก็นำศพ
ขึ้นไปทิ้งไว้เพื่ออำพลางคดีทิ้งไว้ที่ภูเหล็กไฟนะฮะหรืออาจจะเป็นประเด็นอื่นก็ได้
ชุดสืบสวนก็ต้องไปคลี่คลายคดีต่อเพื่อทำความจริงให้ปรากฏต่อครอบครัวผู้เสียชีวิต
และสังคมนี่เจ้าหน้าที่ยืนยันมานะครับว่ายังมุ่งในการทำหน้าที่ในการคลี่คลายคดีต่อ
และยังไม่ตัดประเด็นใดใดทิ้งทั้งสิ้นนะครับ และข้อสุดท้ายฮะข้อเจ็ดนะฮะที่เจ้าหน้าที่เขาอ่า
ชี้แจงแถลงไข ผ่านสื่อมวลชนมาค่ะก็คือ การให้สัมภาษณ์ให้ข้อมูลของบุคคลที่เกี่ยวข้องกับคดี
หรือไม่เกี่ยวข้องกับคดีในเรื่องนี้หรือความเชื่อศัยศาสตร์อะไรต่างนานาเนี่ย
ไม่มีผล ไม่ส่งผลต่อการชี้นำแนวทางการสืบสวนสอบสวนของเจ้าหน้าที่แต่อย่างใด
เพราะทางคดีเจ้าหน้าที่ยืนยันว่าต้องใช้หลักฐานทางวัตถุพยาน
และหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ทั้งหมดมาประกอบสำนวนคดีนะฮะ
แล้วก็ฝากแจ้งประชาสัมพันธ์ไปยังพี่น้องประชาชนในพื้นที่นะครับ
บ้านกกอกอำเภอดงหลวงมุกดาหารอำเภอเต่างอยจังหวัดสกลนคร
อำเภอเขาวงจังหวัดกรสินหรือประชาชนในพื้นที่ใกล้เคียง
ขอให้ใช้ชีวิตตามปกติได้
ไม่ต้องหวาดระแวงตื่นตกใจกลัวในการปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจ ค่ะ
ไม่ว่าจะเชิญไปสอบสวนสอบปากคำอะไรทั้งสิ้น
เพราะว่าเจ้าหน้าที่ยังไม่ได้แจ้งข้อหาอะไรกับใคร
สุดท้ายนะครับเจ้าหน้าที่ก็เลยฝากนะฮะ
หากประชาชนท่านใดมีเบาะแสเกี่ยวกับคดี
หรือมีข้อกังวลใจใด
สามารถติดต่อแจ้งข้อมูลได้

ท่านจะเอาโทรศัพท์มือถือถ่ายภาพหน้าจอไว้ก็ได้
ท่านผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดมุกดาหาร
ท่านพลโนตรีอักขพงศ์พิมลสิริ
นะฮะหมายเลขโทรศัพท์นี้ท่านโทรไปแจ้งข้อมูลได้ ใช่ค่ะ
มีความกังวลใจอะไรหรือว่ามีอะไรก็โทรไปแจ้ง

รองผู้บังคับการสืบสวนสอบสวน
จากกองบัญชาการตำรวจนครบานพันตำรวจเอกนพสินภูลสวัสดิ์
ลงไปดูแลเรื่องการสืบสวนสอบสวนคดีนี้ด้วย
ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะฮะ นี่ครับ ค่ะ
นี่แหละค่ะก็คือความคืบหน้าจากทางตำรวจนะคะ
ที่คุณผู้ชมถามถึงมาว่าตกลงแล้วคืบหน้าทางคดียังไงบ้าง
ทีนี้ย้อนกลับมาที่เรื่องของลุงพล ครับ อะเล่าไปหลากหลายประเด็นแล้ว
ทีมข่าวของเราก็เลยบอกว่าขอไปคุยกับคุณพ่อและคุณแม่ของลุงพลเลยดีไหม
ถามคุณพ่อคุณแม่ลุงพลเลยนะคะว่าโอ้โหตามข่าวไหม
แล้วกลายเป็นว่าลุงพลเนี่ยลูกตกเป็นคนที่แม่ของน้องชมพู่สงสัยมากที่สุด
กับแม่รู้สึกยังไงเราขออนุญาตไปคุยมานะคะ
ที่บ้านเลขที่สี่สิบหกที่อำเภอวานอนนิวาสจังหวัดสกลนครค่ะ
ผ่องวิพาอายุหกสิบแปดเป็นคุณพ่อของลุงพลนะคะ
นางพาวิพาอายุหกสิบเจ็ดเป็นคุณแม่ของลุงพลค่ะ
ทั้งสองคนก็บอกว่าตามข่าวแหละทุกคนดูข่าวนี้หมด
แม้ว่าข่าวจะออกมายังไงพ่อแม่เชื่อในความบริสุทธิ์ของลูก
เชื่อลุงพลแม่บอกว่าแม่เนี่ยนะมีลูกทั้งหมดหกคน
ลุงพลเป็นลูกคนที่ห้าที่ผ่านมาลุงพลเป็นคนตรงไปตรงมาครับ
ไม่เคยมีจิตใจจะคิดร้ายอะไรกับใครเลย
กระแสข่าวที่สงสัยลุงพลว่าจะทำร้ายน้องชมพู่จนเสียชีวิตไหม
แม่บอกว่าแม่มั่นใจมาก เพราะว่าลุงพลน่ะ รักน้องชมพู่มาก
ลุงพลไม่ทำอะไรไม่ดีกับน้องชมพู่แน่นอนแม่มั่นใจ
แล้วลุงพลเคยมาพูดให้แม่ฟังถึงเรื่องของน้องชมพู่อยู่เลย
ว่าเป็นความรักโดยบริสุทธิ์ใจที่ลุงเขามีให้หลาน
แล้วพอรู้ว่าลุงพลจะบวชเนี่ยนะ หลังจบคดีเนี่ยนะพ่อกับแม่บอกดีใจมาก

แล้วแม่ก็อืมบ่ได้ยินว่าบวชนะ ตอนนี้ยังมั่นใจบ่ครับว่าลูกบ่ได้เฮ็ดครับ มั่นใจ อืมบริสุทธิ์อีหลีอืม คนผู้นี้นะ หักแพงหลายแพงหลาย
คุณพ่อคุณแม่ของลุงพลนะฮะ ท่านผู้ชม ค่ะ

ถ้าพูดถึงลุงพลเนี่ยก็ต้องยอมรับว่า
ก็มีคนที่มองว่าลุงพลเนี่ย

อืมไม่ได้ทำร้ายน้องชมพู่แน่แน่

แล้วก็ตอนนี้นะครับในสังคมออนไลน์เนี่ยเขาแชร์ภาพนี้กัน

นี่ลุงพลเห็นไหมท่านี้ด้วยนี่
เกิดหนึ่งเก้าก็รุ่นรุ่นรุ่นเรา

จริงเด็กรุ่นใหม่เขาไม่ทำท่านี้
นี่ถ้ามีรูปรูปของผู้หญิงคนนั้นคุณเขียนมาสอน
เป็นนางเอกหนังภาพยนตร์เรื่องเสียดายนะ

ต้องขอเล่นเล่นคู่กับลุงพลเนี่ย

วันนี้สังคมออนไลน์แชร์กันเยอะมากนะฮะเห็นไหม
หน้าตาหล่อเหลาเลย เห็นไหมฮะทรงผงทรงผมนี่เห็นไหม ค่ะ
ลุงพลนะฮะนายชัยพลวิพานะครับ
อ่าเดี๋ยวลงมาแล้วเห็นหน้าชัดๆเนี่ยนะเห็นไหม
คือหล่อเลยล่ะนะครับชาวเน็ตเนี่ยเขาเปิดวาร์ปกัน
นะแล้วไปเจอรูปลุงพลรูปนี้
ก็เลยเอามาเผยแพร่กันคือคนที่เขาเอามาให้ดูเนี่ยเขาบอกว่า
คือขอนอกเรื่องนอกคดีน้องชมพู่หน่อยนะ
อาจจะเชียร์ไม่เชียร์จะทีมลุงพลหรือทีมแม่น้องชมพู่อะไรก็ว่าไป
แต่อยากให้เห็นรูปลุงพลตอนหนุ่มเหลือเกิน
ค่ะ เห็นไหม เออ รอนะ สมัยนั้นนี่โบท็อกอะไรยังไม่มีนะ
จริงต้องหล่อธรรมชาติใช่ไหมใช่โอ้โหนี่ฮะ
เรียกว่าคนที่เห็นนี่บอกรอระดับดาราได้เลยอะอ่า
ข้อความบอกถ้าสมัยก่อนลุงพลมาเดินแถวสยามนะ
คงได้เล่นหนังแน่แวบแรกเนี่ยคิดว่าพี่ตั๊กบริบูรณ์
ลูกครึ่งดูลูกครึ่งนะใช่ดูลูกครึ่งนะเห็นไหมค่ะ
ของอีกคนหนึ่งนะฮะท่านผู้ชมครับลองไปดูหน่อย
พบว่ากระแตเองก็นำรูปครอบครัวเนี่ยมาโพสต์เอาไว้เยอะเหมือนกันนะฮะ เป็นภาพสมัยหลายปีที่แล้วนะครับ
ป้าแตนก็มีป้าแตนป้าแตนนี่เสื้อชมพูผมสั้นนะท่านผู้ชม
แตนภรรยาลุงพล อ่านี่ นี่ป้าแตนอ่าแล้วก็มีแม่น้องชมพู่เนี่ยขวาสุด
ตรงกลางนี่ก็น้าตายนะน้าตายนี่เสื้อขาวนี่สลับที่กันหน่อยนึงแล้ว
อันนี้แม่น้องชมพู่นะครับมีภาพลุงพลที่กำลังดูแลลูกลูก
หลานนะนะ น่าจะเป็นสักงานรับปริญญาอะไรของญาติ
คนใดคนหนึ่งเนี่ยแหละที่เขาไปเจอแล้วถ่ายรูปกันเนี่ย
ภาพนี้น่าจะเป็นภาพสมัยไม่กี่ปีนะฮะอ่า
นี่ลุงพลเห็นไหมฮะอยู่กับลูกหลานนะครับ
มีภาพสมัยป้าแตนแม่ชมพู่นัดตายสมัยสาวนี่ก็สวยกันทีเดียว
นี่ลุงพลนี่อีกภาพหนึ่งเห็นไหมลุงพลเนี่ย
หล่อออร่ากระจายแทบทุกภาพ
น่ารักผมสั้นอย่างเงี้ย
ก็ลุงพลเขาบอกไงบอกโอ๊ยป้าแตนนี่สาวสวย
เห็นไหมนี่ลูกลูกยังเล็กอยู่เลยนี่ป้าแตนป้า
แตน อ่าเอามาฝากกันถ้าเอามาฝากกัน
เพราะว่าวันนี้เขาแบบโอ้ยแชร์กันเยอะคือเห็นแล้วก็
อยากให้รอยยิ้มแบบเนี้ยแววตาแบบนี้ใช่ไหม
ความสดชื่นความสดใสแบบนี้ได้กลับมายังครอบครัวนี้อีกครั้งหนึ่ง
ใช่ ผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยอยากเห็นภาพบรรยากาศ
ความรักความสดชื่นรอยยิ้มแบบนี้กลับคืนมา
ก็ต้องนี่แหละฮะ รอเวลาของคดีของน้องชมพู่ให้คลี่คลาย
นี่นะคะ สามพี่น้องนี่ แทบไม่ได้เจอกันแล้วมั้งเนี่ยช่วงเนี้ย
ก็หลายคนก็หวังว่าเอ๊ะหรือว่าต้องให้คุณตาคุณยาย
เป็นกาวใจไหมล่ะอืมเพราะว่าคุณยายก็บอกว่าอยากจะให้เนี่ย
ลูกและลูกเขยทั้งหมดอะครับมาดื่มน้ำสาบานมาคุยมาเคลียร์กันไหม
อืมทีมข่าวของเราก็ไปคุยกับคุณตานะคะครับตาชาญหลาโพค่ะ
คุณตาก็คุยกับคุณระวีการแก้ววิจิตรครับบอกว่าอะได้เจอ
แม่น้องชมพู่แล้ว ได้เจอลูกเขยแล้วเจอนายอนามัยพ่อของน้องชมพู่แล้ว
นี่ค่ะตาชาญครับตาชาญบอกว่าตอนนี้ก็สบายใจมากขึ้น
สบายใจมากขึ้นเพราะว่า แม่น้องชมพู่อะค่ะ บอกกับตาชาญว่า
คือไม่ได้จะมาปรักปรำลุงพลนะแต่ออกมาพูดในสิ่งที่อยู่ในใจ
ในสิ่งที่สงสัย ถ้าสรุปแล้วสิ่งที่พูดไปมันไม่เป็นความจริง
ลุงพลไม่ได้ทำพร้อมจะขอโทษนะนี่ค่ะ คือการที่มาเจอหน้ากันเนี่ย
ตาชาญบอกว่าก็ให้เวลาก่อนให้เวลาพ่อแม่น้องชมพู่เขาก่อน
รู้ว่าตอนนี้เครียดเรื่องคดีของน้องชมพู่แต่ความตั้งใจอะ
ที่อยากจะให้ลูกทั้งห้าคนและลูกเขยทั้งสามคน
สาบานพร้อมหน้าพร้อมตากันที่วัดถ้ำภูผาแอก
ความตั้งใจยังมีเหมือนเดิมนะยังอยากจะให้ทำแบบนั้นเหมือนเดิม
ดูเหมือนอยากให้ลุงพลออกมาชี้แจง เรื่องเวลาเรื่องอะไร
แต่แต่ละนั้นทำไมให้ข่าวไม่ตรงกันทำนองนี้นะ

ทุกอย่างมันจบไป สายวิตีพร้อมที่จะขอโทษลุงพล อืม สายวิตีบอกอย่างนี้
ถ้าเคลียร์ได้ถ้าเคลียร์ได้แล้วถ้าเคลียร์ได้แล้วเราเข้าใจกันแล้ว
แต่ช่วงนี้สาวิตรียังไม่พร้อมที่จะที่จะเอามาคุยกัน ยังไม่พร้อมที่จะเจอหน้า ใช่
เพราะว่าลุงพลก็ร้อนอยู่นะสาวิตรีก็ร้อนก็ยังมีอาการร้อนอยู่
ฉะนั้นจึงจึงขอขอใช้เวลาก่อนความคิดแต่ละฝ่ายมันยังเข้ากันไม่ได้
เหมือนกับแก้วแตกแล้วจะเอามาเอารอยล้าวน่ะให้สนิทกันค่ะ
มันต้องใช้เวลา ส่วนเรื่องสาบานเนี่ย ยัง ยังไม่ได้คุยกัน
แต่เกินไว้หมดแล้วอืมแต่พี่สาวดีก็ยังไม่ให้คำตอบนะยังยังต้องรอคุยกันก่อนใช่ครับ นี่นะคะแล้วก็ตาชาญเล่าความฝันให้ทีมข่าวของเราฟังด้วยค่ะ ครับ
ตาชาญบอกช่วงนี้ฝันบ่อย ช่วงนี้ฝันบ่อยจริงสงสัยจะเครียดตาบอก โอ้ฝันทุกวันเลยตา
เมื่อคืนอะฝันสองรอบเลยนะ ฝันสองรอบ รอบแรกประมาณตีหนึ่งกว่าๆเกือบตีสอง สองรอบเลยเหรออืม
ครับ ตาชาญบอกว่าตาฝันฝันว่าเข้าไปในป่าครับ
แล้วก็ไปเจองูจงอางตัวใหญ่ทำท่าเหมือนจะกัดตาชาญ
แต่ยังไม่ทันได้กัดนะ ปรากฏว่ามีผู้ชาย
ใส่กางเกงขายาวสีดำใส่เสื้อยืดแต่เห็นหน้าไม่ค่อยชัด
โผล่มาจับงูเหมือนกับมาช่วยตาแล้วก็เดินหายไป
ตาบอกโอ้โหสะดุ้งตื่นเลยอืมนี่จากนั้น
เอ้าหลับต่อดีกว่าเพิ่งตีหนึ่งกับตีสองหลับต่อ
โอ้โหดูนี่ดูไทยรัฐนิวโชว์จนหลับเลย อืม ดูจนหลับ
ฝันอีกค่ะ ตาชาญบอกว่าประมาณตีสี่ ครับ อืม
ฝันเห็นฝูงไก่ป่าหกเจ็ดตัว เดินเข้าไปในกับดัก
แล้วมีไก่หนึ่งตัวติดอยู่ในกับดัก แล้วก็มีผู้ชายคนนึง ครับ
เดินมาจับไก่ตัวนั้นขึ้นมา แต่ปีกของไก่เป็นสีขาว นี่
แล้วตาก็สะดุ้งตื่นอีกรอบครับตาบอกว่าเอาจริงจริงนะ
ให้ตาวิเคราะห์ด้วยตัวเองนะไอ้ฝันสองรอบเนี้ย
มันฝันร้ายอะ อืม เหรอ
งูที่ฉกฉกนะ งูเห่า เอองูจงอางนั่นแหละ มันฉกตา มันฉกตาแล้วตาตาเอาไม้ตี ตีไม่ถูก
มันยังไม่ได้กัดตานะ อืม ยังไม่ได้กัดยังไม่ได้กัดทำท่าจะกัดทำท่าจะกัด
กระโดดใส่ตาตาไปได้ไม้ยาวมา หวังว่าจะตีให้ตาย
ตานี่แหละตายังมันมันคล้ายกับว่าเหมือนที่เหมือนที่เขาถ่ายวีดีโอนะมันจะ นั่นแหละ เออเห็นแต่ไม่ชัด เบลอ เหมือนกันมองไม่เห็น แล้ววันนี้นะคะคุณระวีการนักข่าวของเรา
คุยกับสายฝนนะคะก็เป็นน้องคนเล็กของครอบครัวนี้นะคะ
ตัวสายฝนเองเนี่ยนะติดใจสงสัยในตัวลุงพลหรือเปล่า ครับ
เขาบอกว่า พ่อกับแม่ของน้องชมพู่ก็มีสิทธิ์สงสัยแหละไปห้ามไม่ได้
ส่วนประเด็นความขัดแย้งระหว่างลุงพลกับกระแต น้องชายที่บ้านอะนะ
ไม่อยากจะให้เอามารวมกับคดีของน้องชมพู่
ส่วนเรื่องที่จะให้ไปสาบานด้วยกันลูกทั้งหมดลูกเขยทุกคนเนี่ยไปสาบานด้วยกันทั้งหมดเลย
สายฝนบอกก็เห็นด้วยนะก็พร้อมจะไป
ก็ รอเวลากันแล้วกันนะฮะ ทั้งเรื่องของคดีความนะครับเรื่องของ ความสัมพันธ์รอยร้าวในครอบครัว ใช่ค่ะ ค่ะ
ผมเชื่อว่าทุกอย่างก็จะดีขึ้นตามลำดับนะครับแล้วก็รอความชัดเจนด้านคดีด้วย ถูกต้อง